เราเกาะติดคดีน้องชมพู่นะครับวันนี้สี่สิบห้าวัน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
ที่น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบแห่งบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอ
หลวงจังหวัดมุกดาหารหายออกไปจากบ้าน
เมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมนะฮะสิบสี่พฤษภาคม
พบเป็นศพที่ภูเหล็กไฟ นี่คือภาพล่าสุดในวันนี้นะครับ
ตำรวจสพกกตูมนะเจ้าของคดีอะนะ
ไปนำตัวผู้ชายคนนี้เป็นชายเร่ร่อนนะครับวันสองวันนี้
มาเดินอยู่ในพื้นที่บ้านกกอก ใช่ค่ะก็คือในพื้นที่เขากำลังระแวดระวังหาตัวคนร้าย
คดีน้องชมพู่กันอยู่อยู่ดีมีชายเร่ร่อนแบบนี้
แปลกหน้าไม่เคยเห็นมาเดินอยู่ในพื้นที่ ที่สำคัญข้าวของสัมภาระเยอะแยะไปหมด
แล้วถือถุงเหมือนกระสอบปุ๋ยแบบนี้ค่ะ นี่แล้วของเต็มเลย อ่า
ก็ขนาดชายในหมู่บ้านบุคคลต้องสงสัยยังสอบแล้วสอบอีกนะฮะ
นี่คนที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะคนนอกพื้นที่จากไหนก็ไม่รู้
เข้ามาในพื้นที่แล้ววันนี้ยังเดินขึ้นไปแถวแถว
ก็เลยต้องไปพาตัวมาสอบถามหน่อยว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
แม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาเพิ่งเข้ามาได้แค่วันสองวัน
เขาตั้งใจว่าเขาจะมุ่งหน้าเดินไปนู่น
จะไปหาเพื่อนที่เขาวงกาลสินนะ
ชายเร่ร่อนคนนี้นะแต่มันก็ต้องเอาให้สิ้นสงสัย
คุณเพิ่งเข้ามาวันสองวันนี้ก็จริง หรือ ก่อนหน้านี้คุณเคยเข้ามาไหม
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเกิดคดีน้องชมพู่ตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคม
คุณอยู่ที่ไหนอะไรยังไง เข้ามาแล้วหายไปหรือเพิ่งเข้ามาจริงหรือมันอะไรยังไงกันแน่
ก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำค่ะ ถูกต้องก็พาขึ้นรถตู้ไปไปสพกกตูมดีกว่า
ในการนำตัวคนนี้ผู้ชายคนนี้ขึ้นรถนะฮะไปที่สพกกตูมเพื่อไปสอบถามไปสอบสวนกันนะครับชายเร่ร่อน
ในหมู่บ้านกกอกนะครับตำรวจพาตัวไปสพกกตูมนะครับ
เพื่อตรวจสอบเพื่อสอบถามว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือไม่
เพราะที่ผ่านมาทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชาย
กลุ่มบุคคลต้องสงสัยหรือไม่ต้องสงสัยก็แล้วแต่
ถูกเชิญตัวไปสอบถามพาตัวไปสอบปากคำกันหมด
ไอ้ครั้นผู้ชายคนนี้มาอยู่ในพื้นที่สองสามวันแล้วจะไม่สอบมันก็ยังไงอยู่นะฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ ก่อนที่จะนำตัวผู้ชายคนนี้ขึ้นรถไปสภ.กกตูมเนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ คุณกิติศักดิ์ ได้ถามผู้ชายคนนี้นะครับ
ว่าเออพี่มาเดินเร่ร่อนทำอะไรในหมู่บ้านกกอกนะ
มาแล้วก็มาอยู่หลายวันทำไมไม่ออกจากพื้นที่
เจ้าตัวบอกว่า เขาต้องการขึ้นไปนอนบนภู แล้วไม่เคยมาที่นี่มาก่อน
กล้อง คนเพื่อนเขาอยากทราบคนว่า สรุปจะไปหาใครพี่ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ครับ อืม นักข่าวถามอะไรก็ตอบได้หมด
ก็เป็นชายเร่ร่อนไม่ใช่ว่าสติไม่สมประกอบอะไรนะครับ

ห้าสิบปีนะครับสูงประมาณร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรได้ฮะ
แขนสองข้างของเขามีการศักดิ์เป็นลักษณะศักดิ์ลวดลายเอาไว้ด้วยนะครับ
หน่อยนะครับกางเกงขายาวสีดำรองเท้าเนี่ยสวมรองเท้าแตะ
แบบหูหนีบนะครับอ่าแต่ว่าสิ่งต่างต่างที่ติดตัวเขานะครับ
นี่นะครับ แล้วก็แฉลงเนี้ยเขาเอาไว้ใช้สำหรับแขวนกระสอบนะครับ
สะพายกระเป๋าเป้สีดำแดงมีกระเป๋าสะพายข้างสีเทาอีกใบหนึ่ง
นะครับแล้วก็มีถุงกระสอบปุ๋ยสีขาว นี่นะครับ เราก็ตามไปที่
สพกกตูมด้วยนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวผู้ชายคนนี้
เข้าไปสอบสวนในสพกกตูม เราก็ถามเขาอีกครั้งหนึ่งนะ ตอน ค่ะ
ลงจากรถที่สพกกตูมนะ อ่าทีเนี้ย ก็อยากจะรู้อะติก็ถามว่าเออ แหม่
ขอดูหน่อยได้ไหมในกระสอบในกระเป๋าที่สะพายมาเนี่ย ดูแบบติด
หวงแหนเหลือเกินเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่เขาไม่พูดไม่บอก
แล้วทีนี้ค่ะนะก็เดินถือกระสอบสะพายกระเป๋าเอาข้าวของเนี่ยเดิน
ตามเจ้าหน้าที่เข้าห้องสอบสวนไป พี่นี่มาจากไหนครับคุณพี่คุณพี่แล้วทำไมถึงเดินลงมาจากภูเหล็กไฟครับมีอะไรครับขอดูหน่อยได้ไหม ลุงไปเฮ็ดเด็กหน่อยอยู่บ่ เราเดินลงเราเดินลงมาจากภูเหล็กไฟทำไมครับผม ผู้ชายคนนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวมาเนี่ยวันนี้ที่พยายามไปนำตัวมาสพกกตูมต้อง
ให้ชาวบ้านไปช่วยนะ ถูกต้องทีแรก ใช่ค่ะเขาวิ่งหนีค่ะ
ก็อยู่แถวในพื้นที่ในหมู่บ้านอ้าววันนี้ขึ้นไปบนภู พอ ค่ะ

วิ่งหนี คนที่ช่วยตำรวจวิ่งไล่ตามก็คือนายโด่กับนายเฉลิมนะครับเป็นชาวบ้านกกอกนะครับ
ช่วยวิ่งไล่จับชายเร่ร่อนคนนี้นะครับ บอกว่าเขาก็เจอผู้ชายคนนี้
เดินลงมาจากภูพาพางอยู่ติดกับภูเหล็กไฟนะภูเหล็กไฟที่พบศพน้องชมพู่
แล้วก็เดินถือแฉลงกระสอบปุ๋ยแบกเป้ไม่พูดไม่จา ผู้ชายคนนี้นะครับ
พอชาวบ้านเขาบอกเจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่เขาก็มาเพื่อจะนำตัวไปสอบสวนหน่อยนะครับ
พอเห็นตำรวจวิ่งหนีฮะ วิ่งหนีจากถนนฝั่งหนึ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นไร่มันสำปะหลัง วิ่งไปได้สักร้อยกว่าเมตร
ชาวบ้านกับตำรวจก็วิ่งทันแล้วก็นำตัวมาได้นะฮะ
ชายคนนี้ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับดูจากท่าทางแล้วก็เหมือนกับคนปกติทั่วไป
พูดจาสื่อสารรู้เรื่องนะแต่จากการสังเกตเนี่ยพบว่าแม้เขาจะไม่ใช่คนในพื้นที่แถวนี้
ไม่เคยเห็นมาก่อนลักษณะเหมือนคนเร่ร่อนแต่ชำนาญเรื่องการเดินป่าแล้วก็ขึ้นภูมาก อ่านะฮะ ค่ะ
ส่วนสัมภาระที่ผู้ชายคนนี้นำติดตัวมาด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของใช้นะมีผ้าห่มด้วย
มีถุงพลาสติกมัดปากก็อีกหลายใบ ขณะที่ผู้ชายคนนี้จะเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่า
เรื่องนี้ชาวบ้านบอกไม่แน่ใจนะครับต้องให้ตำรวจไปตรวจสอบนะครับ
วิ่งหนีอย่างเดียว วิ่งหนีอย่างเดียวแต่ว่าแต่แต่ในในในกระสอบในในในกระสอบได้เห็นยังบ่ วิ่งหนีอย่างเดียว อะไรนะ
ของใส่เขานี่แหละ เป็นพวกอะไรครับผม
พวกยังไง ผ้าห่ม พวกหลายอย่างผ้าห่มอิหยัง
อืมอืมตอนนี้ คลายความกังวลลงแล้วบ่เรื่องคดีน้องชมพู่

เครียดคือเก่า หวังว่าว่าผีบ้าเนี่ยอาจจะ อาจจะเป็น เป็นโตไขปริศนาคดีนี่ บ่ผมผมผมบ่ฮู้ครับ อืมอืม เราเขาเคยเห็นบทหรอเปล่า บ่เคยบ่เคยเห็นครับ บ่เคยเห็นเนาะ อืม แล้วคุ้นไหมครับคุ้นหน้าไหมครับ ไม่ไม่ครับ
สำหรับผู้ชายคนนี้นะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
ทราบว่าชื่อนายสงบนะครับอายุห้าสิบหกปี
พื้นเพแล้วเป็นชาวสุรินนะครับ
มีคนไปพบเห็นเขาที่เถียงนาของนายสมคิต
นายสมคิตนี่เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่
เถียงนานายสมคิตอยู่ใกล้กับภูป่าพางนะครับ
จากการสอบถามนายสงบบอกว่าเขาเดินนะเดินนะ
มาจากบ้านกกตูมนะอยู่ใกล้กับบ้านกกอก
เดินมาจากบ้านกกตูมแล้วขึ้นภูเหล็กไฟนะครับ
แล้วก็ลงมาที่บ้านกกอกนะซึ่งก็ยังไม่ทราบแน่ชัด
ว่ามาที่นี่มีวัตถุประสงค์อะไรมาสองสามวันแล้วนะครับ
ตำรวจก็ขอตรวจค้นในถุงกระสอบปุ๋ยที่นายสงบถือมานะครับท่านผู้ชมครับ
จากการตรวจสอบนะครับ พบว่ามีเสื้อกันหนาวแบบมีหมวกคลุมสีแดงนะฮะอ่า
มีมุ้งสีเขียวมีเส้นผมด้วยนะคุณเขียนมาสอน
ไม่รู้ว่าเส้นผมใครอะไรยังไงมีกันไกลมีมีด มีเครื่องลางของขลังแบบกะลาสามตานะ
มีเงินอยู่ห้าร้อยบาท มีขวดเครื่องดื่มบำรุงกำลังด้วยมีกล้วยด้วย
มีขวดน้ำพลาสติกแล้วก็มีขวดเครื่องดื่มด้วย
นี่นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือใน กระสอบนะกระสอบถุงปุ๋ยอะ
นี่ฮะข้าวของเครื่องใช้ของเขาต่างก็มีอีกเยอะแยะ
มีกระดาษกระดาษนี้หลายแผ่น นะ แล้วก็มีเนี่ยฮะ ค่ะใช่
เหมือนกับรูปจากหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารอะอืมเหมือนกับอ่า
ดารานางแบบหรือผู้เข้าประกวดเวทีนางงามอะไรแบบนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่นอกจากสอบสวนสอบถามแล้วเนี่ย
ได้เก็บตัวอย่างดีเอนเอของเขาไปด้วย ใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่สอบถามทุกอย่างเลยนะคะ
ครับสิ่งของที่อยู่ที่ตัวของนายสงบชายเร่ร่อนคนนี้อะค่ะคือทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่บอกว่า
อย่างเช่นคุณภาคภูมิสงสัยว่าทำไมในถุงกระสอบปุ๋ยของนายสงบมีเส้นผม เออ
ตำรวจถามนะประเด็นนี้นายสงบบอกว่าเส้นผมของผมเองแต่
ใช่แต่ตำรวจบอกว่ามันมีพิรุธค่ะเพราะว่าเส้นผมของนายสงบชายเร่ร่อนคนนี้เป็นผมสีดอกเหล่า
คือแบบเทามีหงอกแล้วแต่เส้นผมที่เจอในถุงกระสอบปุ๋ยคนละสีกันค่ะ
คนละสีกันอันนี้คือสิ่งที่ตำรวจเขาถามนะคะ แล้วถ้าเราติดตามข่าวคดีน้องชมพู่มาตลอดเนี่ย
ค่ะผลการชนะสูตรศพเบื้องต้นของน้องชมพู่ถ้าท่านจำได้
คือมีเส้นผมบางส่วนถูกตัดไป ค่ะแต่อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าเบื้องต้นนะวันนี้ตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำนายสงบชายเร่ร่อนคนนี้
จากการตรวจสอบทรัพย์สินที่อยู่ที่ตัวของนายสงบคนนี้ครับ
ยังไม่ได้มีอะไรไปเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวต้องขอขยายผลเพิ่ม ก็ต้องเอาให้สิ้นสงสัยอะใช่ไหม
ขยายผลเพิ่มคือตอนนี้เก็บลายนิ้วมือเก็บดีเอ็นเอของนายสงบคนนี้
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่า
สิ่งของที่อยู่กับตัวนายสงบหลายอย่างมันน่าสนใจแล้วก็น่า สังเกตครับ
ควรจะต้องขยายผลต่ออย่างเช่นกระดาษที่เขียนคาถาอ่าอ่า
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะกระดาษที่เขียนเอาไว้เนี่ย
ที่เราใช้คำว่าคาถาก็เพราะว่านายสงบบอกตำรวจค่ะอืม
ว่าเขาเขียนคาถาเอาไว้คาถาที่เขาเขียนได้มาจากเสียงที่อยู่ในหัวของเขา
อืมเป็นเสียงทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเป็นเสียงบอกให้เขาเดินไปไหนมาไหนตรงไหนยังไงบ้าง
และบอกให้เขียนลงกระดาษค่ะแล้วเขาเขียนเขาบอกว่านี่คือลายมือเขาเองนะคะ
เร่ร่อนคนนี้ลายมือภาษาไทยสวยมากนะคะครับแต่ลองดูคำที่เขาเขียนนะคะ
ค่อยดูไปทีละแผ่นเลยลักษณะของกระดาษก่อนถ้าสังเกตลักษณะของกระดาษจะเหมือนกับว่าเป็นกระดาษที่ใช้แล้ว
อืมแล้วใช้ไปหน้าเดียวด้านหลังที่ยังไม่ได้ใช้เขาเอามาเขียนเหมือนเป็นรียูสนี่ค่ะ แล้วเขาเขียนด้วยปากกาหมึกแดงนะคะ
ลองค่อยค่อยอ่านไปทีละบรรทัศน์คาถาที่เขาว่านี้นะคะ อะบรรทัศน์แรก เยขีดตายตาย อืม
พฤหัสบดีสิบสี่มีนาคมหกสอง เยขีดตายตายอย่างเงี้ยค่ะ
ทีมข่าวของเราสังเกตดูว่ามีคำว่าตายอยู่ค่อนข้างเยอะในกระดาษแผ่นนี้นะคะ
เนี่ยค่ะแล้วก็พุธสิบสามมีนาคมหกสองขีดขีดทำทำสังสังกะกัง ครับ
แต่ว่าทุกข้อความของเขาเนี่ยทุกบรรทัศน์เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับสามเหลี่ยมนะ
ใช่ค่ะอยู่เป็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ข้างหน้าข้างหน้าสุดนะคะ
แล้วก็ใช้ปากกาหมึกแดงแล้วก็เขียนแบบเขียนตรงเหมือนมีเส้นบรรทัศน์เลย
ซึ่งไม่มีเส้นบรรทัศน์นะคะแล้วลายมือสวยแล้วก็ตัวค่อนข้างจะเท่ากัน
ทุกตัวอักษรทุกพยานชนะแบบนี้ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามีคนบอกให้เขาเขียน
เขาได้ยินในหูของเขา เขาได้ยินในหัวค่ะทั้งบอกให้เดินไปไหนมาไหน
บอกให้เขียนเป็นเสียงจากในหัวเขานะคะคุณผู้ชมก็ช่วยดูหน่อย
ถอดรหัสคาถาของนายสงบชายเร่ร่อนคนนี้ดูนะคะ
เพราะว่าบางคำเราอาจจะแปลไม่ออกจริงว่าความหมายของเขาคืออะไรนะคะ
อันนี้คือแผ่นแรกนะคะ หรือว่าใครเคยเจอข้อความลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
ว่าเป็นคาถาจริงหรือเปล่า สังสังกะกังอย่างเงี้ยค่ะ อะไรแบบเนี้ย
คือเราไม่แน่ใจแต่ว่าจะมีวันที่อยู่หลายบรรทัศน์นะคะ
ก็ตั้งแต่บรรทัศน์แรกก็คือพระรหัสบดีสิบสี่มีนาคมหกสอง
ถัดมามีพุธสิบสามมีนาคมหกสองมีศุกร์สิบห้า
แล้วก็มีมอม้าจุดนอนหนูจุดคอควายและหกสองมีเสาสิบหก
มม้าจุดนอนหนูจุดคอควายจุดหกสองมีอาทิตย์สิบเก้าอย่างนี้ค่ะ
เป็นวันที่เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะครับเนี่ยก็มีอังคารสิบเก้า
อังคารสิบเก้าพุธยี่สิบอย่างเงี้ยค่ะ ศุกร์ยี่สิบสองนี่ค่ะ อืมครับ
นี่นะคะอันนี้คือแผ่นแรกมาดูแผ่นที่สองไหมคะคุณภาคภูมิ อ่าดีฮะ
ด้วยลายมือเหมือนกันนะคะครับนี่ค่ะแต่ว่าใช้ปากกาหมึกสีน้ำเงินนะคะ
แต่ก่อนจะเขียนมีสัญลักษณ์คล้ายคล้ายกับสามเหลี่ยมเหมือนแผ่นแรกเลยค่ะ
แล้วข้างบนของสองแผ่นนี้กระดาษสองแผ่นนี้นั่นเป็นกะลาสามรูนะฮะ
แล้วเขาร้อยเชือกเอาไว้ไม่รู้ว่ามีติดตัวไว้เป็นของขลังหรือว่าเครื่องลางอะไรยังไง
กระดาษแผ่นนี้เนี่ยนะคะเขาเขียนลงในเหมือนสมุดนะคะอืม
แต่เป็นสมุดที่ไม่มีเส้นบรรทัศน์เป็นหน้าโล่งโล่งครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะเก่าพอสมควรสำหรับสมุดเล่มนี้นะคะ ครับ
สิ่งที่เขาเขียนเอาไว้ก็ต้องขออนุญาตว่าบางทีก็แปลไม่ออก
ความหมายคืออะไรขีดบังขีดไม่ทำเวลาขีดอย่างเงี้ยค่ะครับ
เนี่ยค่ะ อ่าอย่างข้างบนสุดเนี่ยนะฮะแผ่นซ้ายมือเนี่ยอ่า
บอกขีดชะนะสามร้อยไม่ทำขีดตังสังเร็บอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคาถาตามที่นายสงบกล่าวอ้างหรือเปล่านะคะ
ไม่แน่ใจว่าคาถาอะไรหรือเปล่าครับอ่าเนี่ยฮะส่วนฝั่งขวานี่
ถ้าตัวใหญ่เลยนะมีตังขีดทราบ เออมีผงชูรส น้ำปลาพริกนี่
ก็เขียนเอาไว้นะ ค่ะ เห็นไหม
ขีดขีดง่ายได้นะ มีคำว่าขีดเยอะอืม
ไปด้วยขีดอะใช่ขีดกับสังเนี่ย
เต็มไปหมดพวกเนี้ยนะครับ ค่ะ อันนี้คือแผ่นที่สอง
แผ่นที่สามค่ะ ไปดูแผ่นที่สามเลยนะคะ อ่า
นายสงบก็ยืนยันว่าเขียนด้วยลายมือตัวเองเช่นกัน ตำรวจถึงขั้นถามย้ำว่าลายมือตัวเองใช่ไหม ครับ
เขาก็บอกว่าลายมือเขาเองนะคะอืมแล้วก็ลายมือสวยค่ะครับ
เขียนเป็นระเบียบค่ะแต่ก็เข้าใจยากเหมือนกับสองแผ่นแรกนะคะ ครับ
แต่กระดาษแผ่นนี้ก็เหมือนเป็นกระดาษที่ใช้แล้วแล้วเอามาใช้ซ้ำ
เพราะว่าจะมีตรงกลางของกระดาษนะคะเป็นตัวพิมพ์สีแดงแดง
เอาไว้ว่าพิมพ์แจกเป็นธรรมทาน
แล้วก็เหมือนกับมีข้อความอยู่ในกระดาษนะคะ
กระดาษที่เขาใช้ไว้อยู่แล้วแล้วก็ไปเขียนทับอีกรอบหนึ่ง
แต่เหมือนกับใช้หมึกสีดำไม่ก็ดินสอสีดำเนี่ยนะคะครับ
เป็นสีดำแผ่นแรกเป็นสีแดงแผ่นที่สองเป็นสีน้ำเงิน
แผ่นที่สามเนี่ย เขียนด้วยสีดำแบบนี้นะคะ แผ่นนี้จะเต็มไปด้วยวงเล็บ
ใช่ไหมจะอยู่ในวงเล็บหมดเลยเหมือนกับเป็นคือไอ้ขีดเนี่ยก็มีเหมือนเดิมนะ
ค่ะแต่จะเป็นคำยากยากแล้วจะเป็นยงเป็นยาหรือจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
ในเทนมอโลอะไรอย่างเงี้ยนะ นางขีดปังเร็ด ท็อปโลมออะไรพวกนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะสื่อความหมายอะไรของเขา
เอาเป็นว่าเขาบอกว่าเขาได้ยินอยู่ในหัวของเขา ครับ ใช่ค่ะก็ไม่ แน่ใจว่าจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของเอ๊ะ
มีเรื่องมนต์ดำคุณสัยเชื่อเรื่องศัยศาสตร์ทำพิธีอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
แต่ว่าคนที่เห็นกระดาษเหล่านี้เนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตและตั้งคำถามอืม
และคำถามต่อไปก็คือนายสงบทำไมถึงเขียนภาษาไทยได้สวยแบบนี้
เรียนจบชั้นไหนอย่างไรมา ทีมข่าวก็ถามนะคะนายสงบชายเร่ร่อนคนนี้บอกว่าเรียนจบ ครับ
กศนก็คือเทียบเท่ากับมสามนะคะมัธยมศึกษาชั้นปีที่สามนะคะ
ข้อความในกระดาษนี้นายสงบบอกว่าเป็นคาถาเสียงในหัวบอกให้เขียนตาม
ยืนยันว่าไม่เคยฆ่าหรือทำร้ายใครนายสงบบอกว่าข้าวของที่มีที่มีของเด็กด้วย
เช่นเสื้อหรือกระเป๋าสตังค์เขาเป็นคนรักเด็ก
เขาก็เลยเก็บสิ่งของเหล่านี้ไว้ยืนยันว่าไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับคดีไหนทั้งนั้นค่ะ

ทำอะไรเนี่ย ที่มันคาถาอะไรปิดขีดทำค่าสังตังกะก่อนคานยี่สิบสามเมษายนหกสองลุงทำอะไรอะ
แบบคาถาทราบตามลำดับเวลาเรื่อยๆเฉยๆพอ พอทราบอันใหม่อันนี้ก็ ฆ่าตายบังตายขีดสังตายลุงทำอะไรเนี่ยลุง ไม่ แต่ไม่ได้ใช้หรอก
แบบเรียงต่อต่อกันให้ทราบ ทำทำทำตายตายตายคืออะไรไม่ความว่าไง ได้ตรวจดูยัง แบบ แบบระดาทราบแบบนั้นแบบนี้เพื่อ
เองหรือเปล่า เขียนเอง คาถาเป็นคาถาของเขาที่เขาได้ได้มาเรื่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆของเขา แบบ ต่อใหม่ไปเรื่อยๆแบบไม่ได้เอาทิ้งไป
แบบอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาหรอก ลุงจบปไหนครับลุง
ไม่มีแต่ความตายเลยนะเยเยขีดตายขีดตายแหละ

ก็แบบ ว่าอย่างนั้นอย่างนั้นแบบในเยอะๆก็ว่า
ก็ดีไม่ใช่ก็ต่อย นี่ฮะ

เจ้าหน้าที่เป็นคนสักถามนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
นายสงบคนนี้ตอบคำถามได้ทุกอย่าง
เจ้าหน้าที่จะถามกลับไปกลับมา
กลวิธีในการทำงานสอบปากคำของตำรวจเนี่ย
นายสงบชายเร่ร่อนคนนี้ตอบได้หมด
งงไม่มีงงไม่มีอะไรเลยตอบได้ทุกอย่างทุกเรื่อง
คือท่านผู้ชมจะส่งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับคดีน้องชมพู่เนี่ย

ถ้าท่านเคยเห็นลักษณะข้อความแบบนี้แล้วท่าน

มันเป็นเรื่องคุณสัยมนต์ดำอะไรจริงนะ
ถ้าท่านเคยเห็นเคยรู้มาท่านบอกเราก็ได้นะ

คือเพราะว่ามุมหนึ่งเขาไม่ได้เป็นคนสติไม่สมประกอบ
ไม่ได้เป็นคนป่วยทางจิตทางประสาทขนาดนั้น

ก็ดังนั้นเขาก็ยังตอบอะไรคำถามอะไรได้เนี่ย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาเขียนคืออะไรกันแน่ ครับ
นอกจากนี้ค่ะค่อยไปแกะรอยดู
หลักฐานต่างที่อยู่ที่ตัวของชายเร่ร่อนคนนี้นะคะ

สิ่งที่อยู่ที่ตัวเขามันมีอะไรยังไงบ้าง
มันมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือรูปภาพผู้หญิงอะค่ะ

หลายคนนะคะไม่ได้มีแค่คนเดียว

สงบชายเร่ร่อนคนนี้บอกว่าเหมือนกับตัดมาจากหนังสือ

ลักษณะคล้ายกับการเข้าประกวดเวทีนางงามแบบนี้ค่ะ

บางรูปมีแต่ส่วนตัวแบบส่วนด้านล่างบางรูปมีแต่หน้าอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็คือเป็นแบบเก่าพอสมควรแล้ว

เป็นรูปใครรู้จักเขาหรือเปล่า ตำรวจถามนายสงบชายเร่ร่อนคนนี้นะคะนายสงบบอกว่าเก็บเอาไว้ดูเฉยๆนาน ครับ
จะหยิบขึ้นมาดูสักที บางคนเคยเป็นคนสนิทเหมือนกับเป็นแฟน

ไม่เคยครับ นี่นะคะ

อืมคือหลักฐานต่างต่างเนี่ยอย่างรูปของดารา
หรือว่านางแบบหรือว่านักแสดงหรือว่าศิลปินอะไรก็แล้ว
แต่ถ้าคนเราจะชื่นชอบศิลปิน

มีอะไรเก็บไว้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก

เพียงแต่ว่าตรงนี้ตำรวจเขาก็ต้องถาม
ดูพฤติกรรมให้สิ้นสงสัยใช่ไหมจะได้เคลียร์กันไปว่าเออไม่เกี่ยวข้องกับคดีอะไรต่าง
ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะคดีน้องชมพู่ ใช่ค่ะแต่ที่ต้องถามรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าอยากจะดูสภาพจิตใจของนายสงบชายเร่ร่อนคนนี้ด้วยไงคะ
มันมีอะไรเชื่อมโยงไปในลักษณะที่ว่าจะไปก่อเหตุร้ายได้บ้างหรือเปล่า
คือรูปเหล่านี้เหมือนมาจากนิตยสารจากหนังสือพิมพ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เขาบอกว่าบางคนเป็นคนสนิท

แต่ดูแล้วคงจะไม่ใช่ท่านผู้ชมครับ
เพราะว่า มีผู้ประกาศข่าวบันเทิงของเรานะ
บันเทิงไทยรัฐน้องเชอรี่นะครับ
เราก็อยู่กันในสถานีโทรทัศน์ของเรานี่แหละ
ดูข่าวสารเห็นอะไรต่างนานาน้องเชอรี่เนี่ย
ผมก็ถามเอ๊ะ นี่มันเหมือนกับเวทีประกวดอะไรหรือเปล่าภาพเหล่านี้
พอน้องเชอรี่รัตนภัยทูลเห็นบอกว่าโอ้โหพี่

เป็นรุ่นที่ประกวดเวทีนางงามเวทีหนึ่งเมื่อสิบปีก่อนเลย
ภาพที่ชายคนนี้เขาเก็บเอาไว้กับตัวของเขาเนี่ย
ที่เป็น ข่าวอยู่ ที่ สพกก ตูมเนี่ยนะครับ Now เป็น ภาพที่อยู่ด้านล่าง นะคะ ชื่อว่า
ซึ่งน้องโชรี่บอกว่าตอนแรกที่เห็นก็ตกใจนะ
เพราะว่าไม่รู้จักกับผู้ชายคนนี้จริงนะฮะ
ตอนนั้นน้องเขาประกวดเหมือนกันนะครับ

แต่ขอ ยืนยันแทนเพื่อนกันแล้วกันว่าที่เอาจริงๆรู้สึกว่า เฮ้
คือเราก็เป็นภาพของการเก็บตัวประกวดนางงามทั้งหมด
ไม่มีใครรู้จักกับผู้ชายคนนี้เลยนะครับ
เปล่านะคะแบบอย่างเวลาที่ คือเห็นแล้วตกใจมากพี่เอาจริง ๆ รู้สึกว่า
เฮ้ยเขาพกรูปเราเอาไว้ทำไมอะ

รูปนั้นคือเป็นรูปในการประกวด
ในรูปเนี่ยเท่าที่เห็นชัดๆเลยเนี่ย

โดนตัดหัวออกไปแล้วแต่ว่ามันมีชื่อนามสกุลของเชอรี่

ส่วนเพื่อนอีกสองคนที่เห็นเป็นรูปเนี่ย
คนก็จะชื่อว่าแอร์สุภรัตน์ไทยเอื้อนะคะ

แล้วก็อีกหนึ่งสาวงามเป็นภาพที่อยู่ด้านล่างนะคะ
ชื่อว่าคุณเตยวิลาสินีกัลยาเลิศค่ะ
เพื่อนคนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ประกวดนางงามด้วยกัน
เพิ่งเคยเห็นหน้าผู้ชายเร่ร่อนคนนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
ไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับผู้ชายคนนี้เลย
แม้แต่นิดเดียวค่ะ

ผู้ประกาศข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็เหมือนกับทุกท่านแหละครับ
ติดตามดูข่าวเรื่องของน้องชมพู่ทุกวัน
อยากให้คนร้ายเนี่ยถูกจับได้เร็วนะครับ
น้องเชอรี่ก็เลยฝากไปถึง
ให้กำลังใจไปถึงครอบครัวของน้องชมพู่

แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ
ตอนนี้ สี่สิบ กว่าวันผ่านไปแล้วนะคะ
ก็เอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นเป็นกำลังใจในทุกวันเลย
ให้กับพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะคะ
ที่ได้ลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้
เพื่อสืบหาความจริงว่าใครกันแน่คือคนร้ายตัวจริงนั่นเองนะคะ
รวมไปถึงก็ส่งกำลังใจเนาะ
แล้วก็ให้กับครอบครัวของน้องชมพู่นะคะ
ให้ฝ่าฟันเรื่องนี้ไปได้โดยเร็วนะคะ นี่นะคะ

ซึ่งกรณีชายเร่ร่อนคนนี้นะคะ

เมื่อมีการรวบตัวไปที่โรงพัก
ตำรวจก็ต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะ
เพราะว่าอยู่ดีไปอยู่ในพื้นที่ที่เขากำลังตามหาตัวคนร้ายคดีน้องชมพู่
มีการสอบปากคำเมื่อช่วงบ่ายสามโมงครึ่งอะค่ะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนพสินภูลสวัสดิ์
ในฐานะหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่
ก็มาสอบปากคำชายเร่ร่อนคนนี้ด้วยตัวเองนะคะ

นายสงบชายเร่ร่อนคนนี้ให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
พื้นเพลเป็นคนจังหวัดสุรินเดินทางมาจากกรุงเทพออกเดินทางมาหลายเดือนแล้ว
จุดหมายที่จะไปคือที่เขาวงจังหวัดกาลสินซึ่งเขาก็ไปเรื่อยอะค่ะ
เขาบอกว่าแวะนอนตามรายทางไปเรื่อยขอเงินขอของกินจากชาวบ้าน
ที่ชาวบ้านมาเห็นเขาแล้วสงสารก็ให้เงินให้ข้าว
คำถามก็คือแล้วเดินไปเรื่อยแบบนี้ทำไมนายสงบชายเร่ร่อนคนนี้บอกว่า
เขาเดินตามเสียงในหัวเขามีเสียงบอกค่ะ
เป็นเสียงทั้งเสียงของผู้ชายและเสียงของผู้หญิงบอกว่าให้เดินไปเรื่อย
ให้เดินไปทางนั้นทางนี้เขาก็เดินตามนะคะตอนที่เดินผ่านบ้านกกอก
พื้นที่ที่มีคดีน้องชมพู่อยู่เนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาตกใจ เห็นคนเดินตามเขาเยอะ
ก็เลยวิ่งหนีตั้งใจจะวิ่งหนีขึ้นเขาไปยืนยันว่าไม่เคยได้ยินชื่อน้องชมพู่มาก่อน ไม่เคยนะ กลัวไหมนี่ อยู่ในหลายจังหวัด อยู่หลายจังหวัด
แล้วเนี่ยกระเป๋าของเขิงนี่เอามาจากไหนอะลุง ก็ของผมซื้อบ้านเอาจากเก็บของเก่า นี่มันนี่มันแล้วมันใส่ได้แล้วนี่เสื้อผ้าเด็กเลยเนี่ย ผมว่าจะมาตัดแขนตัดตรงนั้นออกเย็บใส่กระเป๋าที่ขาดไปจากกรุงเทพก็ไป
หลายจังหวัดไปตรงนั้นตรงนี้จังหวัดนั้นจังหวัด ไปเยอะจังหวัดไป สุดท้ายก็มา อย่างนี้ แล้วดำรงชีพยังไงอาหารการกิน เล่ร่อนไปเรื่อยหรือยังไง อาหารการกินก็ ลดไป

ชาวบ้านเขาเหรอ เขาให้ ให้เงินค่า

แล้วที่หมู่บ้านกกอกเนี่ยลุงเข้ามาวันไหน
ที่แบบหมู่บ้านหมู่บ้านกอกที่ตำรวจเจอเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมาในเมื่อไหร่ลุง

ไปอยู่บนเขาหรืออยู่ในหมู่บ้านหรืออยู่ตรงไหน

มาตอนที่จับได้นี่แหละ

แล้วขึ้นไปเนี่ยรู้จักเส้นทางเหรอที่ขึ้นไปเนี่ย
เส้นทางที่ขึ้นไปเนี่ยไปนอนตรงไหนอะลุง
ไปนอน บนภูเขาใกล้ๆคนเขาเลี้ยงหมู
เสียงดังตามรถเป็น
ผมไปตรงไหนมีเสียงตรงนั้น

อืม ขึ้นไปข้างบนเจอเด็ก

ทีนี้นะคะเพื่อให้สิ้นข้อสงสัย
เจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำนายสงบชายเร่ร่อนคนนี้

ตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงแล้วก็ส่งตัวให้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหารนำตัวไปนะคะ
แล้วก็ต้องนำตัวไปตรวจสอบเรื่องของสุขภาพจิตด้วยนะคะครับ
จากสอบถามสอบปากคำจากเจ้าตัวแล้ว
ดูหลักฐานต่างที่อยู่ในตัวแล้วเนี่ย
ก็ต้องถามคนในพื้นที่นะครับว่าเออตกลงแล้วชายเร่ร่อน
คนที่เป็นคนต่างพื้นที่ต่างถิ่นเนี่ย
ปกติแล้วเข้ามาในพื้นที่บ้านกกอกเนี่ยมากน้อยขนาดไหน
จะมีชายคนนี้เข้ามาหรือว่าปกติเออก็มีมาเรื่อย
หรืออะไรยังไงตำรวจก็เลยเชิญผู้นำชุมชนในพื้นที่มา
สอบถามข้อมูลนะครับในฐานะพยานนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลายคดีน้องชมพู่เชิญตัว
ในเสริมสุขพันธ์นะครับ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่
บ้านหมู่สองบ้านกกอกกับนายอธิราชสุขพันธ์ผู้ช่วย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่บ้านเกษตรสมบูรณ์มาที่สพกกตูม
เพื่อสอบถามในฐานะพยานนะฮะในเสริมหรือน้าเสริมนะ
นี่คือน้าของน้าเขยของน้องชมพู่เลยนะแต่มา
ในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับเพื่อที่ตำรวจจะถามข้อมูลเกี่ยวกับ
เวลามีคนเร่ร่อนเข้ามาในพื้นที่เนี่ยคนไหนน่าสงสัย
มีพฤติกรรมแบบไหนอะไรยังไงแล้วผู้ชายคนนี้ชายเร่ร่อน
คนนี้คนล่าสุดคนนี้เนี่ยนะเคยเจอหรือไม่อย่างไร
นายสงบคนนี้นะครับ ในเสริมในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
หมู่สองบ้านกกอกน้าเขยน้องชมพู่บอกว่า เรื่อง
ชายเร่ร่อนสติไม่ดีเข้ามายังพื้นที่บ้านกกอก
ที่ผ่านมามันก็มีบ้าง เวลาที่มีชาวบ้าน
เจอชาวบ้านก็มาแจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หลังจากนั้น
จะขี่จักรยานยนต์ไปตามหาพอตามเจอก็จะ ให้ออกไปให้พ้นพื้นที่หมู่บ้าน ส่วนใหญ่
คนพวกนี้ก็จะลักษณะเหมือนกับเร่ร่อนแล้วก็ผ่านมา
พอมีคนมาบอกว่าให้ออกไปเขาก็ไปแต่ชายเร่ร่อนคนนี้เนี่ย
นายสงบคนนี้นายเสริมนะ
เขยน้องชมพู่บอกว่าตัวเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขา
เข้ามาแล้วเนี่ยทำไมเขาถึงอยู่ในพื้นที่หลายวันในช่วงนี้
กลางค่ำกลางคืนก็
เขาสิมากับแจ้งผู้ใหญ่นะ แจ้งผู้ใหญ่ก็
ขณะที่นายอธิราชนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีกคนนึงนะครับ
แต่ว่าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่บ้านเกษตรสมบูรณ์นะฮะก็
เชิญมาให้ปากคำในฐานะพยานเหมือนกันวันนี้นะครับ
บอกว่าถ้าเป็นชาวบ้านที่เกษตรสมบูรณ์เนี่ย
ก็ตอนนี้ค่อนข้างกดดันเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่
เพราะว่าแม้ว่าจะคนละหมู่บ้านกัน
แต่ก็อยู่ติดกันใกล้กันนะครับ
มันก็ส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวัน
ออกไปทำนาทำไร่ก็ไม่ได้

เพราะว่าตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอธิราชยอมรับว่า
คนในหมู่บ้านเคยเห็นชายเร่ร่อน
ผ่านไปผ่านมาในพื้นที่นะครับ

นายสงบคนนี้ ยังไม่เคยเห็นนะฮะ
ถ้าตามผมไม่เคยครับ อืมไม่เคยเห็นเลย แล้วเขาก็ไม่ค่อยสนใจด้วย อืม เขาไม่ค่อยสนใจหมายถึงชาวบ้านหรือว่าครับชาวบ้านเราคือผ่านมาก็ผ่านไปแค่นั้น ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มีแต่ว่าคนบ้า
คนบ้าคนบ้าแค่นั้น คุณผู้ชมคะชาวบ้านในบ้านกกอกบอกว่าก็เคยเห็นชายเร่ร่อนเดิน

ชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกอกเขาก็เห็น

เดินอยู่อะค่ะครับแต่ข้อมูลจากนายสงบชายเร่ร่อนคนนี้ที่ถูกตำรวจนำตัวไป
โรงพักกกอกเนี่ยนะคะให้โรงพักกกตูมเนี่ยนะคะก็ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
เขาเนี่ยเดินเท้าจะไปหาเพื่อนที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาลสิน ครับ
ซึ่งห่างจากบ้านกกอกประมาณสี่สิบกิโลเมตร นายสงบชายเร่ร่อนคนนี้บอกว่า
เดินนะคะเขาบอกว่าเขาเดิน จากอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ระยะทางห่างจากบ้านน้องชมพู่ยี่สิบกิโลเมตรครับ
เมื่อสองวันก่อนประมาณบ่ายโมงค่ะมีชาวบ้านพบชายเร่ร่อนคนนี้ค่ะ
พบนายสงบคนนี้แหละอยู่บริเวณภูผาพางติดกับภูเหล็กไฟ
ห่างจากบ้านน้องชมพู่แค่หนึ่งกิโลเมตรนะคะ
แต่นายสงบชายเร่ร่อนคนนี้บอกว่าไม่รู้เรื่องน้องชมพู่
ไม่เคยมาที่บ้านกกอกเลยแล้วเขาก็วิ่งขึ้นเขา
วิ่งไปเหมือนกับตกใจอะค่ะ ตรงเนี้ยค่ะที่ชาวบ้านบอกว่า
แปลกก็ไหนนายสงบบอกว่าไม่เคยมาบ้านกกอก
แต่ทำไมรู้เส้นทางตอนวิ่งหนีขึ้นเขาอะค่ะ
เหมือนวิ่งขึ้นไปแบบรู้เส้นทางชาวบ้านบอกว่า
ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่น่าจะวิ่งขึ้นไปถูก
แล้วนอกจากนี้นะคะมีชาวบ้านคนหนึ่งให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
เมื่อปีที่แล้วก็เคยเจอผู้ชายเร่ร่อนมาเดินอยู่ในพื้นที่บ้านกกอกนะคะ
ซึ่งก็คล้ายกับนายสงบคนนี้เลยค่ะหน้าตาคล้ายกันเลย
แต่ปีนี้แก่กว่าปีที่แล้วแก่มากกว่าเดิม
และปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วก็คือปีนี้แบกสัมภาระ
พรุงพลังพาดหลังเต็มไปหมดปีที่แล้วอาจจะไม่มีของแบบนี้
เรื่องนี้ชาวบ้านน่าจะยืนยันได้นะฮะค่ะเพราะว่าวันนี้เราเจอ
บอกว่าบ้านกกอกเนี่ยจะว่าไปคนเร่ร่อนเนี่ย
ก็ผ่านมาอยู่บ่อยอยู่ทุกปีเหมือนกันนะ
แล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับนางจำลองบอกว่ามัก
จะผ่านมาที่หมู่บ้านทุกทุกปีนะครับ เมื่อปีก่อนนายสงบชายเร่ร่อนคนนี้
นางจำลองบอกว่าก็เห็นผ่านมานะครับลักษณะเนี่ยคือคนนี้เลยนะครับ
เหมือนคนที่เจอล่าสุดวันนี้ที่เพิ่งปรากฏตัวมาตั้งแต่ยี่สิบสามมิถุนายนเนี่ย
มาหนึ่งปีสิ่งที่เหมือนเดิมก็คือการแต่งตัวที่ดูโซมอมแมมสะพายกระสอบปุ๋ย
แบกสัมภาระพรุงพลังพาดบ่าความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดก็คือ
ดูร่างกายสุดโทรมลงมากแก่ขึ้นกว่าเดิมอย่างปีนี้ผมขาวเลย
เขาบอกมาทุกปีปีที่แล้วก็มาปีนี้ก็มาอีกแต่ปีนี้เพิ่งเห็นเมื่อยี่สิบสามมิถุนายน
นางจำลองบอกว่าถึงแม้คนเร่ร่อนคนนี้ จะดูว่าเออเชี่ยวชาญ
การขึ้นเขาขึ้นป่าขึ้นภูเหล็กไฟ ขึ้นภูผาพาง แต่ก็เชื่อ
ว่าไม่น่าจะใช่คนร้ายที่มาเอาตัวน้องชมพู่ไปแล้วก็ทำ
ร้ายจนเสียชีวิตแล้วเอาศพไปทิ้งบนภูเหล็กไฟ เพราะถ้า
หากคนร้ายคือคนเร่ร่อนจริงเนี่ย มันต้องทิ้งหลักฐาน
ไว้มากมายกว่านี้มันต้องไม่แบบโอ้โหควานหายากขนาดนี้
อันนี้ยายจำลองบอกนะครับ เพราะว่ากรณีน้องชมพู่เนี่ย
ยายจำลองบอกกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวเราบอกว่าดูแล้ว
คนร้ายเนี่ยมีการวางแผนทุกอย่างไว้เป็นอย่างดี
คนเร่ร่อนเมื่อวันที่ยี่สิบสามเราไปเจอตรงไหนครับแม่ ตรงสะพานเลยอ่า เลยโรงเรียนบ้านกกตูม เราคุ้นหน้า
ก็ ตอนนั้นน่ะมันเขาก็หนุ่มเนอะเขาก็
ไม่ได้เหมือนแบบเมื่อที่แม่เห็นแต่ว่าผิวดำแดงเหมือน
เดิมเดินผ่านบ้านเดินตามทาง มีหมาเห่าหรือว่าอะไร
ก็บางบางบ้านมันก็เห่าบางบ้านก็ไม่เห่า
สงสัยว่าทำไมเขาต้องเดินผ่านตรงนี้ทุกปี ก็ยายก็บอกเข้าใจ ปีนี้ยังไม่เคย
เห็นเพิ่งมาเห็นเนี่ย อืมแล้วมันเป็นไปได้ไหมแม่ที่ว่าคน
อย่างเขาเนี่ยคือแบบว่า เป็นชายเร่ร่อนแต่ก็คือว่ามีความ
ชำนาญในเรื่องการขึ้นภูขึ้นเขาเพราะ ดูจากลักษณะเขาเป็น
คนแบบแข็งแรงเขาถามเขาวันนี้เขาบอกเขาขึ้นไปนอนบนภูมา อืมจริงอาจจะจะอาจจะแม่น
ก็ได้ ตามที่เขาพูดคงไม่ใช่อะ คนไม่เต็มมันทำอะไรมัน
คิดของยายคนบ้าเขาจะไปทำมันก็คงมีหลักฐานเร็วนะ ยาย

แต่ว่าผู้ชายคนนี้บอกเพิ่งมาค่ะแต่ชาวบ้านบอกโอ้โหเจอหลายครั้ง
มาทุกปี ใช่ค่ะทีนี้ค่ะเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพและเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น
เกี่ยวกับเส้นทางการเดินเข้าหมู่บ้านของชายเร่ร่อนคนนี้นะคะนายสงบคนนี้
ไม่ใช่นายสงบนะคะแต่แต่งตัวให้เหมือนคนนี้ไม่ค่อย
เดี๋ยวผมจะแต่งตัวเป็นชายเร่ร่อนติบอกผมไม่ต้องทำอะไรเยอะ นะ
ไม่ต้องทำอะไรเยอะแค่แบกของอะไรนิดหน่อยก็คล้าย
นี่มีแค่ถุงใบเดียวกับไม้อันหนึ่งนี่เหมือนเลย
คล้ายแล้วนี่ค่ะแต่งตัวเป็นชายเร่ร่อนเลย
แล้วก็ทำทุกอย่างให้เหมือนเสื้อผ้ากระเป๋าถุงปุ๋ย
แล้วลองเดินดูค่ะลองเดินไปตามทางที่นายสงบชายเร่ร่อนคนนี้บอกนะคะ
ครับ ติเริ่มเดินจากจุดที่ชาวบ้านเจอชายเร่ร่อนคนนี้เดินอยู่
ครับ จุดเริ่มต้นก็คือบริเวณริมถนนใหญ่บ้านมะนาวค่ะ
นี่นะคะเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางดินลูกรัง
ตลอดทางผ่านป่ายางพาราป่ามันสัมปะหลัง
ภูกระโล้นภูเหล็กไฟ ป่าไผ่ ป่ามันสัมปะหลังป่าย่า
จุดหมายคือบ้านน้องชมพู่ตามเส้นทางแบบนี้นะคะ ครับ
สองกิโลเมตรนะคะอ่าเดี๋ยวลองดูค่ะติบอกเดี๋ยวผมจำลองเหตุการณ์ให้ดู
อืม คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ก็จะมาคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นของชายเล่ร่อนนะครับ เพราะจุดที่ผมยืนอยู่และเดินอยู่บนบริเวณนี้นะ
ก็คือเป็นจุดที่ชาวบ้านมีการพบเห็นชายเร่ร่อน ซึ่งจุดตรงเนี้ยอยู่ห่างจากบ้านน้องของน้องชมพู่เนี่ย
ประมาณสองกิโลเมตร เดี๋ยวเราจะมาคลายข้อสงสัยกันว่าจุดเนี้ย
ถ้าหากไม่เดินผ่านถนนในหมู่บ้านจะผ่านลัดเลาะป่าเนี่ยไปถึงบ้านน้องชมพู่ได้หรือไม่
เพื่อใครข้อสงสัยว่า ชายคนนี้ อาจจะเป็นคนอุ้มน้องชมพู่ออกไป
ไว้บนภูเหล็กไฟหรือเปล่าเพราะชายคนนี้จากการดูแล้วเนี่ยมีความช่ำชองในการเดินป่า
และขึ้นภูเขาเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเดินดูกันนะครับผม

นี่ค่ะระหว่างที่ติเดินไปตามทางนะคะโอ้โหติบอกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ
ครับใช้พลังเยอะนะถ้าไม่ใช่คนแข็งแรงจริงจริง
หรือว่าชำนาญเส้นทางจริงเป็นไปได้ที่อาจจะหลงป่า
เป็นไปได้ที่อาจจะเหนื่อยล้าเพราะว่าเหนื่อยหอบระยะทางสองกิโลเมตรเนี่ยค่ะ
แต่มันไม่ใช่เป็นทางตรงง่ายเป็นทางที่เป็นเนินเขาเป็นป่า
เป็นสวนของชาวบ้านคือต้องใช้พลังเยอะนะคะ
ระหว่างทางติไปเจอกับกองขยะกองหนึ่งนี่ค่ะอืม
เหมือนกับมีกองฟืนแล้วมีขยะด้วยครับนี่นะคะอ่า
ติบอกว่าไม่รู้ใครเอามาทิ้งไว้เหมือนกับยังเผาไหม้ไม่หมดด้วยซ้ำนี่
ติเลยลองคุยดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของชายเหร่ร่อน เป็นยังไงฮะ
หรือเป็นของใครหรือจะมีหลักฐานอะไรเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่า

เจอเสื้อน้อง อันนี้เราค้นดูเผื่อเราเจอเสื้อน้องนะครับ

ครับ ไม่รู้จะใกล้ถึงหรือยัง นี่นะคะสุดท้ายติก็ไปถึงปลายทางคือบ้านของน้องชมพู่
ครับ ใช้เวลาจากจุดเริ่มต้นเนี่ยนะคะจากจุดบ้านไปถึงบ้านน้องชมพู่เนี่ยสองกิโลเนี่ยนะคะ
อืมครึ่งชั่วโมงได้นะคะโอ้โหติบอกว่าก็คือไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ย
ด้วยสภาพที่หมดแรงอะค่ะครับก็พยายามจะทดสอบว่าหมาที่อยู่ที่บ้านของน้องชมพู่
อืมถ้าเห็นคนแต่งตัวแบบแปลกหน้าแบบเนี้ยเออเร่ร่อนแบบเนี้ยครับ
หมาจะเห่าไหม เดี๋ยวลองดูค่ะ เห่าไหม
นี่ ครับ คือติบอกว่าจริงแล้วติไปทำข่าวที่บ้านน้องชมพู่บ่อยมาก หมาก็ไม่ ใช่ครับ
เห่าติเดินตามด้วยซ้ำ ปลาส้มนี่มันแทบไม่เห่าใครเลย ใช่แต่วันนี้ที่ติแต่งตัว
เหมือนคนเร่ร่อนแล้วเดินไปแบบเหนื่อยสภาพหมดแรงเนี่ยหมาเห่านะคะ มีกระดิกหางมาหา
อยู่ตัวเดียว อ่า มันจำไม่ได้หรือว่ากลิ่นมันแรงก็ไม่รู้ น้ำท่าไม่ได้อาบมาก่อน เหมือนจำไม่ได้ ไม่แน่ใจ
เข้าบ้านเขาเนี่ย อันนี้คุณกิติศักดิ์ก็ลองจำลองดูนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามีชายเร่ร่อนสักคนหนึ่ง ค่ะ
เดินผ่านพื้นที่ต่างนะครับ ในระแวกภูนะบนเขามาถึงบ้านน้องชมพู่เนี่ยมัน
ก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้ วันนี้เราได้ถามคุณแม่น้องชมพู่นะครับ กรณีคนเร่ร่อนที่
เข้ามาในหมู่บ้านนะครับเป็นไปได้ไหมถ้าคนเร่ร่อนจะมาจับน้องชมพู่ไปและทำร้าย
น้องชมพู่นะครับนี่ฮะคุณกิติศักดิ์ก็คุยกับคุณแม่น้องชมพู่นะครับเพราะว่าตอนนี้
ตำรวจก็คุมไปสอบปากคำแล้วก็เอาไปดูแลแล้วนะครับ แม่น้องชมพู่บอกว่า เคยได้ยิน
ชาวบ้านพูดอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะใช่คนนี้หรือเปล่านะเรื่องคนเร่ร่อนที่เข้ามาในพื้น
ที่แต่ยอมรับว่าจากภาพข่าวที่ชายเร่ร่อนคนนี้เดินลัดเลาะไปตามเขาในพื้นที่บ้าน
กกอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเดินอย่างมีความชำนาญมันก็เป็นไปได้หมดสำหรับ
สิ่งทุกอย่างในช่วงเวลานี้ยังไงแม่ก็ขอรอให้ตำรวจเนี่ยทำหน้าที่ในการ
สืบสวนตามจับตัวคนร้ายเหมือนเดิมนะครับแม่ยืนยันว่ายังไงก็ขอรอตำรวจก็แล้วกัน
สิ่งที่คุณแม่น้องชมพู่กังวลแล้วก็ไม่สบายใจในช่วงนี้ก็คือเกรงว่ามันจะมี
การจับแพ้เกิดขึ้น ชาวบ้านในพื้นที่ก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก็ยังมั่นใจว่า
สุดท้ายตำรวจจะสามารถสืบสวนจนหาคนร้ายตัวจริงได้
เคยได้ยินอยู่ค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นคนนี้หรือเปล่า
เราเนี่ยในความคิดเราเนี่ยตอนนี้มันก็ยังจับตัวผู้ร้ายไม่ได้อ่า ค่ะ
เราคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมครับที่ว่าคนร้ายเนี่ยจะมาอุ้มน้องไป
เพราะว่าคนร้ายก็ดูมีความชำนาญในการเดินป่าเดินเขามาก
มันก็เป็นไปได้หมดแล้วค่ะแต่คือแม่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย
แล้วมันก็มีแบบว่ากระแสว่าแพะแพะอะไรพวกนี้ค่ะ
แม่ไม่สบายใจค่ะ ไม่สบายใจไงลองลอง เหมือนกับว่าตำรวจพยายามหาแพ้คดีชมพู่อะค่ะ
ที่แม่เข้าใจว่าชาวบ้านคิดตอนนี้น่ะ แต่แม่ชมพู่ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมาก
เพราะว่าคิดว่าเป็นเรื่องของเรื่องของเขาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับเราแล้วคิดว่ามันจะเชื่อมโยงมาถึงน้องชมพู่ไหมครับผม
อันนี้แม่ก็ ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าแม่ไม่ได้มีหลักฐานอะไร
ทีนี้ค่ะถ้าจะสรุปเรื่องของชายเร่ร่อนคนนี้นะคะ
ที่ไปเจอเดินอยู่ในพื้นที่บ้านกกอกที่เขากำลังตามหาตัวคนร้ายคดีน้องชมพู่กันอยู่
ก็ถือว่าชายเร่ร่อนคนนี้เป็นคนแปลกหน้าต่างถิ่นเข้ามาในพื้นที่
ก็เลยมีการควบคุมตัวไปที่สพกกตูมเพื่อสอบปากคำนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบดูว่ามีอะไรที่จะเชื่อมโยงไปถึงคดีน้องชมพู่หรือเปล่า
นายสงบคนนี้เนี่ยนะคะอายุห้าสิบหกปีพื้นเพเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ไม่มีลูกค่ะ
เรียนกศนก็คือเทียบชั้นมสามนะคะมีภรรยาหนึ่งคนเป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
เขาบอกว่าที่เขาออกเดินไปเรื่อยเนี่ยค่ะเดินตามหาความฝันเดินตามเสียงปริศนาที่บอกเขาในหัวเป็นเสียงทั้งผู้ชายและผู้หญิง
บอกให้เขาเดินไปจุดนั้นจุดนี้เขาก็เดินตามไปเรื่อยนะคะ
นายสงบชายเร่ร่อนคนนี้ออกจากกรุงเทพช่วงเดือนเมษายนเนี่ยค่ะ
แล้วก็เดินไปเรื่อยตามจังหวัดต่างค่ำไหนนอนนั่นแล้วก็มีคนพบเห็นคนสงสารให้เงินให้ข้าวกินนะคะ
ก็พักไปตามทางเรื่อยนายสงบบอกกับตำรวจว่าจุดหมายปลายทางของเขาก็คืออำเภอเขาวงจังหวัดกาลสินค่ะ

เส้นผงเส้นผมอะไรที่เขาตัดเก็บไว้เนี่ยมันไม่ใช่หรือไม่ใช่อะไรยังไงก็รอฟังกันอีกทีนึง
แต่ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลานี้เมื่อวานนี้เราตามกันก็คือเรื่องของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
ทีแรกก็คิดว่าตำรวจเนี่ยนำไปสอบปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่
ก็คงจะเป็นคดีนี้ด้วยนะครับสุดท้ายแล้วที่ถูกออกหมายจับเป็นคดีกระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบอีกคนหนึ่งนะฮะ
เอาเป็นว่านายนารินเชื้อคมตาตอนนี้อยู่ในสองสถานะ
สถานะหนึ่งก็คือคดีที่ สารอนุมัติหมายจับข้อหากระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกินสิบสามปีนะครับ
แล้วก็อีกสถานะหนึ่งก็คือผู้ต้องสงสัยในคดีการหายตัวไปจากบ้านและเสียชีวิตของน้องชมพู่
นายนารินนี่เขาอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านกกอกนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้พอได้รับ อนุมัติหมายจากทางศาลแล้วเจ้าหน้าที่ก็นำตัวมาสอบสวนดำเนินคดีเพิ่มเติมที่สภกกตูมนะครับ
สอบปากคำอย่างละเอียดตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
นายนารินเนี่ยวันนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับ
แต่ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมามีความเครียดตลอดทั้งคืนนะครับ
ตามรายงานเนี่ยบอกว่า เขาก็นอนหลับได้เป็นบางครั้งนะ
ตอนเช้าตำรวจได้คุมตัวลงมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับให้เซ็นเอกสารนะครับ
แล้วก็คุมตัวขึ้นรถคุมขังเดินทางไปศาลจังหวัดมุกดาหาร
นี่ฮะเมื่อเช้านะฮะตอนประมาณสิบนาฬิกา คุณภูริพัฒน์บุญนินก็เกาะติดเรื่องนี้อยู่นี่ครับ
แต่ว่าตอนที่คุมตัวออกมาตอนช่วงสายวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ให้สวมหมวกไหมพรม
แล้วก็ยังใส่กุญแจมือไว้เหมือนเดิมนะครับในฐานะผู้ต้องหาที่มีหมายจับ
ก็คุมตัวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแม้ว่าจะสอบปากคำไว้ สามสี่ วันที่คุมตัวไว้อยู่แล้วนะครับ
เราก็พยายามถามนายนารินหลายคำถามนะครับในวันนี้ตอนที่คุมตัวจากสพกกตูม
จะไปขออำนาจศาลฝากขังนะครับ ว่าเออเขาได้ทำกับเด็ก วัยห้าขวบตามที่ถูกออกหมายจับจริงไหม
เรื่องกระทำอนาจารย์เด็กนะครับแต่นายนารินไม่ตอบคำถามอะไรนะครับ
เมื่อวานนี้เขาตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวก็ยืนยันว่า ไม่ได้ทำทั้งเด็กห้าขวบแล้วก็น้องชมพู่นะครับ
แล้วเขาก็อ้างนะเขาบอกกับเรานะครับโดยอ้างว่ามีการบังคับให้ตัวเองรับสารภาพในคดีที่เกิดขึ้นค่ะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องคดีของนายนารินเนี่ยนะครับจากข้อมูลเนี่ยตำรวจมานำตัวนายนารินจากบ้านไปสอบปากคำตั้งแต่วันที่
อยู่นานสี่วันสามคืนไม่ได้กลับบ้านเลยนะฮะแล้วก็สอบปากคำประเด็นต่างที่เกี่ยวข้องกับ
คดีน้องชมพู่จนเสร็จสิ้นนะครับทีนี้พอสอบปากคำเสร็จแล้วเนี่ย
ก็มีข้อมูลว่ามีตำรวจห้าหกนายมาขอสอบปากคำ
นายนารินเพิ่มเติมต่อเลย เกี่ยวกับอีกคดีหนึ่ง ค่ะ อืม
เป็นคดีกระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าปีนะครับ ซึ่ง
คดีนี้เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณช่วงกุมภาพันธ์หกสาม
ค่ะอ่าแล้วก็ทางผู้ปกครองของเด็กอ่าที่พบว่าลูกสาวเนี่ยมีเรื่องของ
ร่องรอยต่างก็พาไปให้หมอตรวจ ผลก็ออกมาช่วงมีนาคม
แล้วก็นำมาสู่การสืบสวนสอบสวนคดีแล้วเจ้าหน้าที่มาสอบปากคำต่อจาก
เรื่องคดีน้องชมพู่แล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับนะฮะ
ควบคุมตัวนะครับ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยนายรินเองเนี่ย
เขาก็ บอกว่าเขาก็ถูกข่มขู่บังคับให้ยอมรับสารภาพ อ่า
อ้างว่ามีพยานหลักฐานอะไรครบถ้วนเรื่องการถูกบังคับให้รับสารภาพ
แต่ทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าสำนวนเนี่ยมันรัดกลุ่ม
ยานหลักฐานชัดเจนจนสารอนุมัติหมายจับเพราะว่าเด็กเขาชี้ตัวถูกต้อง
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะคือตำรวจเนี่ยก็มีการเรียกตัวน้าเสริมค่ะ
ครับ ไปสอบปากคำในฐานะพยานนะคะอืม
คือน้าเสริมเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปสอบปากคำในฐานะพยาน
กรณีนายนารินเนี่ยค่ะครับกรณีที่นายนารินถูกหมายจับเมื่อวาน
คดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบนะคะคือน้าเสริมบอกว่า
ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่า อืม
ก็ไม่ขอแสดงความคิดเห็น แต่ยอมรับว่านายนารินเคยไปที่บ้าน
เคยเดินผ่านหน้าบ้านน้องชมพู่แต่จากการสังเกต น้องชมพู่ก็ไม่ได้มี
ท่าทีหวาดกลัวอะไรนายนารินก่อนหน้านี้นะคะ ครับ
ตัวน้าเสริมกับนายนารินไม่ได้สนิทกันมาก คดีข่มขืนเด็กที่เคยเป็นข่าวในหมู่บ้าน
เมื่อช่วงปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นเรื่องระหว่างเด็กสองคน
ไม่ใช่นายนารินมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีการเจรจายอมความกันไปแล้ว
นายลินเคยมาหลังเฮือนเฮาบ่ตั้งแต่ลุงอยู่นี่ เคยเห็นจักเทื่อบ่? เคยเห็นจักเทื่อบ่
ก็บ่เคยเห็น ยามเลามาเรือนเรามาทางเรือนเราเลามาทางใดทางหลังหรือทางหน้า
ส่วนมากเขาสิมาทางหน้านี่แหล้ว เขามา แม่น ทางหน้า แม่นบ่ บ่ได้มาทางหลังเนาะ อืม แต่บ่เคยเห็นเลามานะ บ่เคยเห็นมา ตั้งแต่อยู่ นี่มาเคยเห็นมาบ่ อืม มันก็อาจสิมี
แต่ว่าเราจำบ่ได้ ประมาณนี้ อืม อืมแต่ว่าท่านเนี่ยนายลินนี่เคยพ้อกับน้องชมพู่บ่ อันนี้ เท่าที่ลุงจื่อได้เคยเห็นบ่ มันก็พ้อๆกันกันในกลางบ้านหมดแล้ว เออแต่แต่ชมพู่ย้านบ่ย้านผู้นี้บ่ มัน ว่าย้านบ่ย้านแล้วจักหน่อย เฉยๆบ่ได้ว่า
ย้านบ่ได้แล่นหนีบ่ได้หยัง แต่แต่น้องนี่สิฮู้บ่ว่าอ๋อผู้นี้ อืม
ไม่มีอะไรโกรธเคืองกันเลยนะครับรวมทั้งตัวเมียนายนารินด้วย
ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน ที่ผ่านมานายนารินไม่เคยมาที่บ้านของแม่นะ
แม่น้องชมพู่บอกกับตินะครับแต่ยอมรับว่าพอรู้บ้าง
ว่าประวัตินายนารินเนี่ยเขาก็มีเรื่องของ ประวัติเกี่ยวกับการเสพยาเสพติด
แต่ไม่เคยมีประวัติเรื่องการจับกลุ่มเรื่องอื่นนะนะอันนี้แม่ก็บอกแม่ก็ไม่รู้นะ
ประวัติเรื่องอนาจารย์เด็กอะไรพวกนี้แม่บอกว่าแม่ก็ไม่เคยได้ยิน
ที่ผ่านมาก็พบว่าเขาก็มีประวัติขาวสะอาดดีนะครับนอกจากเรื่องของเคยเสพยาเสพติด
เชื่อว่านายนารินคงไม่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่ลูกสาวแน่นอนนะแต่
สุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับคุณแม่ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวนคลี่คลายคดี
เพื่อตามจับคนร้ายมาลงโทษให้ได้
เขาก็ไม่มีค่ะ อืม แล้วอย่างเขามีประวัติว่าเออล่วงละเมิด เนี่ย อืม ประวัติเขาก็ สะอาดอยู่นะ
แต่ก็มีเสพยาแต่เขาไม่ได้มีประวัติที่แบบว่าถูกจับด้วยยาอะไรพวกนี้ค่ะ
ไม่มีค่ะ อืมแต่ข่าว
แต่ผลตรวจมันออกมาว่าเขามีประวัติในการล่วงละเมิดเด็กอายุห้าขวบ ค่ะ อันนี้เราเรา มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับที่บ้านเราอยู่ค่ะ
ตรวจฟ้องเด็กชี้ตัวค่ะแม่อยากอยากให้ชาวบ้านได้ยินสิ่งนี้ค่ะ
เพราะว่าแม่ก็ไม่รู้ว่าเอ่อที่สารออกหมายจับอะ
มันเพราะอะไร แล้วคิดว่ามันจะเชื่อมโยงมาถึงน้องชมพู่ไหมครับผม
อันนี้แม่ก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าแม่ไม่ได้มีหลักฐานอะไรหรือว่าสงสัยในตัวเขาค่ะ
เพราะคำให้การเขาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในวันที่สิบเอ็ด
เรื่องคำให้การแม่ก็ไม่รู้เพราะว่าตำรวจเป็นคนสอบนะ
นี่นะคะทีนี้ค่ะสี่สิบห้าวันยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะ
วันนี้ค่ะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรอง
เลยว่าตำรวจมั่นใจหรือเปล่าว่าจะจับคนร้ายได้
คดีนี้ค่ะ พลตำรวจเอกสุวัสดิ์ยืนยันว่าตำรวจทำงาน
อย่างเต็มที่ตอนนี้คดีคืบหน้าไปร้อยละเจ็ดสิบแล้วนะคะ
รับว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้สุดความสามารถของตำรวจที่จะหาพยานหลักฐาน
ซึ่งอาจจะไม่ใช้พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมด
แต่ต้องใช้หลักฐานอื่นมาประกอบด้วยค่ะ
พยานบางคนถูกเรียกสอบปากคำซ้ำหลายครั้งอันนี้คือเทคนิคนะคะ
ตำรวจบอกเลยว่านี่คือเทคนิคในการสอบสวนแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมได้
เพราะว่าหลายคนอาจจะสงสัยทำไมตำรวจเรียกไปสอบปากคำแล้วสอบแล้วสอบอีก
ยังไม่คืบหน้าสักทีตำรวจบอกว่าเป็นเทคนิคในการถามในการสอบปากคำ
และตำรวจบอกว่ามันมีบางประเด็นที่อยากจะได้ข้อเท็จจริงจากปากของนายนาริน อืม
แต่ไม่สามารถเปิดเผยคำให้การได้ ตำรวจอยากได้บางอย่างจากนายนรินทร์ ครับ
อยากได้จากแบบนายนารินต้องตอบเรื่องนี้นี่นะคะ ตำรวจบอกว่าตำรวจไม่เคยบอกนะคะ
ว่านายนารินคือผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่ ครับ
แต่ยอมรับว่านายนารินถูกจับในช่วงเวลาแบบนี้
เนื่องจากว่าจากการสอบสวนเนี่ยค่ะไปเจอหลักฐานที่นายนารินไปกระทำความผิดกับผู้เสียหายรายอื่น
ดังนั้นไม่อยากให้มองว่าการจับนายนารินคดีอนาจารย์เด็กผู้หญิงวัยห้าขวบอีกคดีนึงเนี่ย
ก็จะกลายเป็นว่านายนารินจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่ด้วย
ตำรวจบอกว่าต้องแยกกันมันเป็นคนละคดีกัน
แต่ว่านายนารินแค่ถูกเรียกไปสอบปากคำในคดีน้องชมพู่เท่านั้น
ตำรวจบอกว่าจะมีการสอบสวนอย่างรอบคอบยืนยันว่าไม่จับแพ้แน่นอนค่ะ
ผมเรียนทุกครั้งเหมือนกันว่าตำรวจต้องทำให้ดีที่สุด นะครับ
มันไม่ได้มีคดีทุกเรื่องที่เราจับได้
แต่ว่าทุกเรื่องที่เราทำเราตั้งใจทำให้ดีที่สุด
เราใช้ทุกอย่างที่เรามี เราใช้ทุกอย่างที่เรามีขอยืนยันนะครับ แล้วเราก็ทำด้วยความละเอียดรอบคอบ ยืนยันว่าคดีนี้ไม่มีการจับแพะ ไม่มีครับ ไม่มีการจับแพะเราก็ไม่เคยทำด้วยผมไม่ได้พูดเลยนะครับว่าดารินเป็นผู้ต้องสงสัยไม่มีเลยนะแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนพูดเลย
มีมีข้อเท็จจริงที่เราอยากจะทราบจากเขาเรายังไม่ได้บอกว่าเขาทำผิดอะไรเลยนะครับในกรณีน้องชมพู่
ไม่สามารถจะเอาไปต่อรองอะไรทั้งนั้น
นี่คือความคืบหน้าทางคดีนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ

เหลืออีกสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เดี๋ยวความเคลื่อนไหวตรงเรื่องความคืบหน้าทางคดีเนี่ย
แล้วก็ความเคลื่อนไหวความรู้สึกต่างของคนในพื้นที่เนี่ย

วันนี้นะครับคุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
เขาชื่อนายถนอมสุดหอมเป็นหมอธรรมนะครับ
บอกว่ามาจากบุรีรำ เข้ามาที่พื้นที่บ้านกกอกนะครับ
ที่จังหวัดมุกดาหารบอกว่าเป้าหมายคือต้องการมาให้กำลังใจครอบครัวน้องชมพู่นะครับ
มาถึงมาเจอลุงพลเลยค่ะอ่าลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่นะครับ
ก็เนี่ยฮะได้เจอเจอกันเขาก็มาต้อนรับกันนะครับ
นอกจากนี้นายถนอมนะครับก็มากับญาติญาติหลายคนด้วยนะครับ
นอกจากมาให้กำลังใจแล้วเนี่ยเขาบอกเขามีเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ

คือตัวผมถึงไม่ได้มาตรงนี้ผมก็มาผมก็มาทุกที่
เพราะผมมาหาหวยผมทำหวยเอง
ผมเป็นอาจารย์ที่มาทำหวยกับพี่กับน้องผมมาตลอดทุกงวดไปทุกที่
ไปทุกที่แต่ว่าตรงนี้พอดีมันมีเรื่องนี้ก็เลยอยากมาให้กำลังใจพวกลุงพลพวกอะไรแม่ชมพู่อะไร
เราไปเห็นในข่าวทุกวันว่าเราเขาผิดไม่ผิดเราไม่ได้พูดนะ
ผมไม่ได้พูดว่าผิดไม่ผิดผมไม่พูดแต่ผมพูดว่าผมจะมาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจคนถ้าถ้าสมมุติว่าเขาไม่ผิดก็ให้เขามีความสุข
มีพี่มีน้องมาอย่างนี้เนอะเอามาคือคือไม่ได้มาอวดอุตลิดเรื่องนั้น
แต่เรื่องเอาหวยเนี่ยไม่ได้อวดหรอกแต่ทำอย่างนี้ตลอดทำทุกงวด
ถ้าไปอำเภอหนองกี่หนองกี่หนองหงแล้วไปมาแถวนี้ถ้าถามในอาจารย์
ถนอมถนอมเขาจะรู้ทุกคนนั่นแหละรู้ว่าว่าทำหวยเป็นแทบเป็นอาชีพเลย
อันนี้จะเดินขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะครับจะเดินขึ้นไปนี่ไปถึงไหนจะหยุดตรงนั้น
เอาเอาเอาแบบ ถ้าจะพูดยังไงถ้าถ้าจะกล่าวว่าไปเดินไปถึงล็อกหนึ่ง
ล็อกสองล็อกสามผมไม่พูดผมจะไปหมดแรงตรงไหนผมเอาตรงนั้น
อาจจะไม่ถึงที่น้องชมพู่เสียแต่หมดแรงตรงไหนเอาตรงนั้น
หนาว่าเจ้าคือได้ขี่ไล่เดี๋ยวผม ฮะ ผมจะเดินขึ้นไปบนเขาเนี่ยไปหาทำหวย
แต่เขาบอกว่าเขามีอาชีพหนึ่งคืออาชีพทำหวย คืออะไร

หมอธรรมและทำหวยก็คงจะอาจจะมีแผงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล

ใช่แกก็แบบอาจจะตื่นเต้นเจอติใช่ไหมนิติใช่ไหม

เขาวางถุงกระสอบไปแล้ว
นี่นะครับทุกผู้ชมครับลุงพลก็มาครับลุงพลก็มานะครับ
พอบอกเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะครับ
นายถนอมก็ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟลุงพลก็นำไป
ได้รับการขออนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนเจ้าของพื้นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็พาขึ้นไปเพราะว่าเป็นเขตพื้นที่อุทยานนะครับ
จะขึ้นไปต้องมีเจ้าหน้าที่ไปด้วยนะครับ
ขึ้นไปได้ระยะหนึ่งปรากฏว่าหมอธรรมถนอมเหนื่อยฮะ

บอกว่าขอปูเสือแล้วก็นั่งตรงลานหินตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
นี่ฮะหมอธรรมบอกไม่ไหว ขอนั่งก่อนพักก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็มีญาติญาตินะครับที่เป็น ผู้หญิงที่มาด้วยก็มาช่วยจัดแจงสิ่งของที่เขาบอกว่าเป็นการทำพิธีบางอย่าง นะฮะ
ทำพิธีบางอย่าง ไม่รู้ว่าจะมาทำมาขออะไรก็ไม่รู้นี่ฮะ
เขาบอกว่านี่เป็นขันดอกไม้นะมีเหล้าขาวไข่ไก่ทูบเทียนน้ำแดง เงินค่าครูเครื่องเส้นไหว้
น้ำส้มน้ำเปล่าแตงโมแซนวิชขนม เตรียมมาพร้อมเยอะแยะไปหมด
ก่อนที่หมอธรรมถนอมจะทำพิธีนะครับแล้วเขาบอกว่าขอชี้แจงก่อนนะ
ผมไม่ได้มาทำพิธี อวดอ้างอวดอุตริอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ร่างทรงต่างหมอธรรมหมอดูต่างที่เคยมาแล้วบอกมาเรียกวิญญาณน้องชมพู่เข้าสิงร่างอะไรเนี่ย
ขอบอกเลยว่าไม่จริงไม่มีทั้งนั้น คนที่เสียชีวิตแล้วไม่มีทางจะกลับมาสิงร่างอะไรคนได้นะครับ
จะเป็นพระหรือว่าเป็นร่างทรงอะไรที่มาทำพิธีเนี่ยหมอธรรมถนอมบอกว่าไม่มีทั้งนั้นนั่นแหละ
ทำแบบนี้ไม่เหมาะสม แต่ผมมาทำของผมเนี่ย อันนี้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ผมมาอยู่แถวนี้นะครับไล่จากอุบลมาจนถึงจังหวัดเลยเนาะยี่สิบเจ็ดปี
มี สายเขมิ้นสายศรีสะเกษสายบุรีรัมย์มีสุรินทร์มี แต่ถ้าจะเอาเด็กไปฆ่าแล้วมาทำ
ไม่มีไม่มีตำราอย่าไปมั่วอย่าไปหลอกถามว่าผมเคยเอาเด็กไปทำไหม
ไม่ผมไม่เคยเด็กไปทำเสน่ห์นะผมเอาแต่แม่ห้างนางใหม่เออพวก
หัวป๋าพวกที่นี่ผมเอาไปทำเสน่ห์อันนี้ดีไม่ติดคุก ถ้าเด็กเนี่ยทำติดคุกนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้ถ้าเป็นพระผู้ใหญ่ระดับพระผู้ใหญ่มานี่ผมก็ไม่ได้ว่าท่านนะแต่ท่านไปนั่งลงแล้วเขียนกิเลสก็เขียนไปเพราะว่าแต่ถ้าจะไปทำอย่างนี้ให้ผีเข้าอยู่ของผีทำไมจะเข้าพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรียนไหมครับเรียน นี่ครับผม คือเรื่องจริง ผมพูดไม่ใช่พูดอยู่นี่ไปอยู่ไหนผมก็พูดอย่างนี้ผมว่ามันไม่ใช่ คนที่ตายแล้วที่นี่
ผู้ลงคนไปหาอย่างแม่น้องชม
หรือว่าลุงพลก็ไปหาลุงพลผมไม่ได้ว่านะ
เรียกคนมาเนี่ยถ้าถ้าร่างทรงเก่งจริงนะหลวงร่างทรงพูดจริงนี่เป็นเนี่ย

นี่จะจะบอกเลยถ้าร่างทรงไหนจะเรียนแบบ
อย่าไปบอกว่าเรียกร่างน้องหงมาเข้าร่าง
แล้วนางชมพู่มาเข้าร่างแล้วถามอะไรได้เลยไม่ได้

ดินน้ำลมไฟออกจากร่าง ขันห้าออกไปแล้ว เผาไปแล้ว
เวียนสามรอบจำไม่ได้
จำได้เป็นบางอย่างจะพูดได้เป็นบางตอน
แต่จะไปพูดว่าชอบขนมโน้นชอบนี่กูมีสวนจากเส้นเส้น
ไม่ได้ร่างทรงก็พูดไม่ได้
แต่ร่างทรงที่พูดได้เพราะร่างทรงคิดเอาเอง
บางคนลำนะ อัดแผ่นขายมา
แต่แถวบ้านผมเนี่ยเขาไม่ได้เรียกร่างทรง ผมไม่ได้ว่าเขานะ
แต่อยู่บ้านผมมันมีหลายตัวแต่ผมเรียกสำหรับผมนะคนอื่นอย่าว่านะจับติดคุกนะ
เขาเรียกผีปอบบ้านผมนะโอ้ยเศร้าเอาดอกเว้ย
นี่ฮะร่ายยาวเลยนะครับ
หลังจากนั้นหมอธรรมถนอมก็เริ่มทำพิธีตามที่เขาบอกว่าเขาตั้งใจจะมา
ก็เหมือนกับเสี่ยงทายอะไรก็ไม่รู้อะครับท่านผู้ชมครับ
มีหินหนึ่งก้อน ลักษณะก็ อย่างในรูปนะฮะ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก
ก้อนนี้ครับ หมอธรรมก็กล่าวคำเหมือนกับสื่อจะขออะไรจากเจ้าป่าเจ้าเขา
หรือว่าผีป่าผีที่อยู่ในพื้นที่
ตอนแรกก็ขอเชิญผีเหล่านี้มาอยู่ในก้อนหินก่อนนะ
บอกว่าถ้ามาแล้วเนี่ยถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยนะเจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่า
ที่เข้ามาที่ก้อนหินนี้แล้วเนี่ยผี ป่าผีตายโหงอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ หินมันหนักแล้ว ยกไม่ขึ้น ก้อน ขนาดนี้นะธรรมดาถ้ายกต้อง ยกขึ้นนะ นะแต่เขาบอก เอา อยากได้ของเปลี่ยนของ แบง บ่อยากได้ บ่นะเปลี่ยนนะบานะบนบ่ให้เลขอยากได้บ่ถ้าอยากได้ขึ้นเบาเบิ่งเอาหินก่อนนี่
ถ้าผีเข้ามาแล้วเนี่ยเจ้าป่าเขาแล้วต้องยกไม่ขึ้นโอ้โหนี่ยกฟืด เลย ผู้หญิง คนนี้ฮะ ภรรยา หมอธรรม นะฮะยก ทีแรกเนี่ยยก ขึ้น นะ ทำพิธีใหม่นะครับทำไปทำมา หนัก หนัก แล้วยก ไม่ขึ้น นะครับ ข้าได้ ขอบาขอบนว่าถ้าให้เลขถือ ไข่ถือไข่ดีพวกข้าบาบนไว้หัวหมูสองหัวเหล่าขวดหนึ่ง พร้อมข้าวหมากกอก ยาของหวาน องค์ปู่เจ้าทีพระพุ่มเจ้าทีเทพบุตรเทวดาเจ้าข้า ทั้งหลายท่านที่ครบที่ พุ่มอยู่
แล้วก็บอกต่อว่าอยากได้ของเส้นไหว้ไหม
ถ้าอยากได้ให้ยกหินขึ้นเออทีนี้ยกขึ้น
ทีแรกนี่ยกไม่ขึ้นเห็นไหมยกไม่ขึ้น
แต่พอบอกอยากได้ของเส้นไหว้ไหมถ้าอยากได้ของเส้นไห้ยกขึ้นนะ

ว่าขอเชิญองค์เจ้าที่ทุกคนในภพภูมินี้
นี่ค่ะ เออคุยกันรู้เรื่องนะเห็นไหม
แต่ไม่ได้ให้คนอื่นลองยกหินดูนะคะก็ต้องเป็นภรรยาของหมอธรรมคนเดียว
ใช่ก็อาจจะเห็นว่าติมือไม่ว่างค่ะเนี่ยติก็คอยถ่ายคลกถ่ายคลิปอะไรอยู่เนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะมาขอเลขทีนี้ถ้าถ้าเป็นคนทำหวยผมก็เข้าใจว่าเป็นผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถ้าอยากได้เลขต้องไปสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลต้องไปขอทั้งนั้น
ซึ่งมองโลกในแง่ดีอย่างคุณภาคภูมิ มอง ว่าเป็นผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล นะใช่ครับ ใช่ครับ อะถูกต้องฮะ
ถูกต้องฮะ ก็หมอธรรมก็มีการสวดอะไรบางอย่างด้วยนะคะแล้วตัวก็สั่นเหมือนเข้าทรงด้วยค่ะ
มนต์ปูมน มนต์ปูมน มนต์มนต์ปูมน มนต์ปูมน มนต์ปูมน มึงมึง

เป็นยังไงล่ะนี่ค่ะตัวสั่นแบบนี้เลย
เจ้าป่าเจ้าเขาบอกไม่มีเวลาแล้วจะถามอะไรนักหนา

แต่พูดเป็นตัวเลขออกมา นี่ค่ะ
ก็ถือว่าพิธีเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข

เสร็จสิ้นค่ะอ้าวไม่ได้ยินเหรอคะ

แต่ว่าจริงแล้วคือทีมข่าวของเราตามคดีน้องชมพู่

เรื่องตัวลงตัวเลขอะไรติบอกติติไม่สนหรอกไม่ได้ยุ่งเรื่องตัวเลข

หมอธรรมบอกว่านี่เป็นการบอกจากเจ้าที่เจ้าทางเท่านั้น

ก็ต้องใช้วิธีเสี่ยงทายยกหินเหมือนเดิม

คนร้ายเป็นผู้ชายอายุ๓๒
ลักพาตัวน้องชมพู่ไปซ่อนเพื่อแกล้งพ่อแม่
ให้พ่อแม่น้องชมพู่ออกตามหา

ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
แต่เกิดพลาดเลยเถิด

ต้องเอาศพไปซ่อนบนภูเขาสูง

คนที่เอามานี่จากคนถ้าเป็นผู้เดียวขึ้น ถ้าเป็น
ผู้เดียวขึ้น คนผู้ชายคนนี้ที่เห็นอยู่ใน
เขาเอาน้องมาข่มขืนบ่ถ้าเอาน้องมาข่มขืนนี่อย่าติง
เอาน้องมาข่มขืนยายติง เป็นเรื่องระหว่างพ่อแม่กับเขาผิดกันมาแต่หลายปีแล้ว
แม่นบ่เป็นเรื่องที่ผิดกัน เคยท้ารบตบตีกันหรือว่าด่ากันมา
แมนบ่ท่าแมนขึ้น เพราะว่ากิจทำเป็นจังซี่แมนบ่ท่าแมนขึ้น
คนผู้นี้ที่ถูกจับบ่นี่ คนผู้นี้ที่ถูกจับบ่เอาตรงตรง
เอาแม่นแม่นที่ถือจับว่าถ้าถือจับขึ้น ถ้าถือจับขึ้น จับมือ
ขอมา ภายในอาทิตย์นี้ไหมครับ อาทิตย์นี้เอาเอาหามือถอยขึ้นมาจับได้บ่
ถ้าจับได้ขึ้น สามวัน สามวันนี่บ่ได้บอกแล้วห้ามือบ่ได้เก้ามือจากมือนี่ไปเก้ามือจับได้บ่
ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ถ้าจับได้ขึ้น นี่คือมองเห็นภาพแบบนี้เก้ามือหรือสิบมืออยู่นี่
นี่คือเรื่องจริง อืม ต้นเดือนหน้า
หยังอายุเท่าไรแต่ว่าผมสิบอกจังกัดได้เลยว่า ถ้าแม่นเดาบ่ผิด
คนอยู่เยื้องๆบ้านน้องชมพู่ประมาณสองร้อยกว่าเมตรสามสิบสองหรือสามสิบสามปี เป็นผู้ชายสูงเนี่ยกันสูงก็ผมกับสูงแน่ๆประมาณบ่ถึงร้อยเจ็ดสิบอยู่ประมาณร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบสี่หกสิบห้า ตำรวจไม่ค่อยสอบ มีคนผู้เดียว เอาน้องจากเตียง โดยที่ไม่ได้ตั้งว่าเสียตาย โดยตั้ง
ว่าสิเอามาเฮ็ดให้พ่อแม่เขาได้แลนหาลูกหาเต้าเขาแต่ว่าสิ่งออกมามันเฮ็ดเกินเหตุเด็กน้อยมันใจขาดก่อน เลยตัดสินใจเอาเสื้อเนี่ยออกมาเซ็ดเหงื่อเซ็ดหยังนอนแล้ว

หม่องน้องนอนนี่ออกไปประมาณทิศตะวันออกประมาณร้อยกว่าเมตร

แต่ว่าบ่เห็นเสือแล้วเผาแล้วจุดที่นอนแต่เมื่อนั้นนั่นคือเรื่องจริง
น้องเอามาเป็นสองขยะขยะแรกออกมาบ่ไก่

ผมบ่เป็นคนที่ไปบอกว่ามีพนันออกมาจากนอนน้องประมาณร้อยหรือสองร้อยเมตร

บ่ได้ตั้งใจว่านึกว่ามันสิบ่ตาย
หนึ่งเรื่องศัยศาสตร์นี่บ่มีเกี่ยว
เรื่องหมอตาทิพย์ตาบุญตาวันที่ว่ายังกระทำบ่มีเกี่ยวแล้ว
บ่มีผู้ยิ่งเกี่ยว มีแค่คนผู้เดียวเคยนึกมารังเกียจว่าคนผู้นั้นเขามีลูกผู้หนึ่ง
ลูกเขาถ้าเดาว่าผิดอยู่ประมาณสี่หรือห้าปีนี่แหละถ้าผมเบิ่งว่าผิดนะ
ลูกเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงขึ้น
เบิ่งอยู่ในแบบนี้แหละ ที่แค่นั้น
บอกก็ดีถามมาบอกคือเป็นยังไงได้ได้บ่แต่บอกแล้วมันเฮ็ดให้ตำรวจจับบ่ได้คือเก่า
เพราะว่าอันนี้มันคือเบื้องดวง ค่ะก็แบบนี้ค่ะอย่างที่เห็น
โอ้แล้วหลายคำถามด้วย คำถามหลังๆนี่ดูหินไม่ค่อยขึ้นนะดูไม่ ค่ะ
ดูไม่ค่อยอยากจะขึ้นเลยนะ แขนสั่นค่ะหนักนะคะยกหลายรอบอะ
หรือคำถามอาจจะยาก หรืออาจจะไม่ใช่อะไร ไม่แน่ใจค่ะแต่สังเกตแขน
ภรรยาที่ยกนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ คือภรรยาของหมอธรรม อ่า ครับ
ที่มาร่วมพิธีที่เป็นคนยกหินเนี่ยค่ะ บอกว่าที่เห็นว่ายกหินไม่ขึ้น ครับ
เขาไม่ได้แกล้งนะคะบางคำถามเขายกหินไม่ขึ้นนะคะอืม
เพราะยกไม่ขึ้นจริงจริงครับแต่บางคำถามที่มันเป็นเรื่องจริง
มันก็ยกขึ้นแบบเบารู้สึกว่ายกแบบเบาอะครับนี่นะคะ
ก็แล้วแต่คำถามแล้วแต่การเสี่ยงทายแต่ละครั้งอืม
ยังไงครับแม่ มันก็หนักนะคะแต่ปกติมันจะยกไม่ขึ้นนะ ปกติเราเห็น แบบนั้น
ถ้าถ้าอาจารย์เขาลงแล้วมันจะ ค่ะ ก็อย่างพี่เห็นเขาลงทำเขาแล้วไง
ลงทำก็แล้วถ้าถ้ามันเป็นไปตามนั้นมัน
ก็จะยกขึ้นตามที่เขาพูด เราเราปกติปกติตอนนั้นเรารู้ตัวไหม

นี่ค่ะติก็เลยขอลองหน่อย

คือยังไงคือติออกกำลัง หรือ ติยังไงยื่นมายื่นมายื่นมา

เหมือนตอนออกกำลังกายยกหินอย่างนี้
หนักไหม หนักสิ

อืม

ทำไมช่วงทำพิธีกรรมไม่ให้คนอื่นลองยกหินดูบ้างล่ะ ครับ
ทำไมเป็นภรรยาหมอธรรมยกอยู่คนเดียว
ถ้าคิดในแง่ความเชื่อตามพิธีของเขา

อย่าลบหลู่ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อ
เอาเป็นว่าถ้าฟังจากคำถามในการยกหินของหมอธรรมคนนี้และภรรยายกหินเนี่ยนะครับ
ก็คือคนร้ายจะถูกจับได้
ก็อีกสักประมาณเก้าวันที่ยกหินขึ้นนะครับ
ซึ่งก็ถูกเจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานต่าง
เชิญตัวไปสอบปากคำจำลองแผนเหตุการณ์ตอนหาน้องเนี่ย

ลุงพลที่มาด้วยวันนี้เนี่ยลุงพลบอกว่า
ทางหมอธรรมคนนี้ที่เขามาเนี่ยลุงพลไม่ได้ติดต่ออะไรมานะ
เขาขอมาของเขาเองแต่ปกติเวลามีใครมา
ลุงพลถ้าเขารู้ข่าวเขา ว่างเขาจะขึ้นตามไปดูด้วยอยู่ตลอด
บนพื้นที่ภูเหล็กไฟนะครับ
ทีนี้ สิ่งที่หมอธรรมคนนี้ได้สะท้อนออกมาผ่านการทำพิธียกหิน
ลุงพลบอกว่าคือส่วนตัวเนี่ยนะ ไม่ขอเชื่อนะอ่า
เกี่ยวกับเรื่องที่บอกว่าจะจับคนร้ายได้ภายในเก้าวันสิบวัน
เพราะว่ามองว่าอยากให้จับได้เร็วกว่านี้
มันนานไปนะภายในเก้าวันสิบวัน
เรื่องที่หมอธรรมคนนี้บอกว่าคนร้ายอยู่เยื้องบ้านน้องชมพู่สองร้อยเมตร
เรื่องนี้ลุงพลบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอาเป็นว่าก็ฟังฟังไปนั่นแหละ
แล้วก็ต้องรอการทำงานของเจ้าหน้าที่อยู่ดีนะครับ
รอการทำงานของตำรวจในการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ก็ เชื่อว่าคนร้ายเนี่ย น่าจะอยู่ใน
ในใกล้ๆอันนี้ประมาณนี้ที่ท่านพูดนะ
แต่ส่วนตัวผมเองก็ต้องรอหลักฐานกับเจ้าหน้าที่เหมือนเดิมครับ
แล้วที่เขาบอกว่าจะจับได้ภายในเก้าวันเนี่ยครับ
อันนี้ผม ก็เชื่อเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอะนะ
เพราะว่าเก้าวันนี้ก็มันก็ใช้เวลานานอยู่
แล้วที่เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยก็คือแบบว่าเหมือน
เอาน้องมาก็จะให้พ่อแม่หา
แต่เราพลาดพลั้ง ตรงนี้เราในความคิดเราครับผม
ประเด็นนี้ก็มันก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ
แต่ท่านพูดไปอย่างนั้นเราก็ได้แค่รับฟังไว้ครับ
ส่วนตัวเลยส่วนตัวเลยความคิดส่วนตัวเลยประมาณเท่าไหร่ครับผม
อันนี้ตอบไม่ได้จริงตัวนี้ว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่อะนะครับ
เพราะว่าท่านก็ท่านก็พูดได้เท่านั้นนะเนาะ
ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของชายเร่ร่อนนะฮะ
ที่วันนี้ตำรวจสพกกตูมได้นำตัวไปสอบสวนนะนะ
ลุงพลบอกว่าก็ไม่กล้าฟันทงนะครับว่าผู้ชายคนนี้จะเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่านะครับ

ส่วนที่ว่าชายเร่ร่อนคนนี้เข้ามาอยู่ในพื้นที่บ้านกอกแล้วสองวัน
ลุงพลบอกว่าเขาก็อาจจะเข้ามาแล้วเขาก็อาจจะกลัว
เห็นคนตรงนู้นเยอะตรงนี้เยอะก็เลยอาจจะไปแอบอยู่ในป่าก็อาจจะเป็นได้
ผมเองก็ตอบไม่ได้นะเพราะว่า ลุงก็เพิ่งโผล่มานะ

วันก่อนเนี่ยนักข่าววิ่งตามเขานะ

ครับ โอเคโอเค
ก็ระหว่างที่ยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะ
ก็มีเรื่องราวของความเชื่อมาให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมจำหลวงพ่อนิ้งหน่องได้ไหมคะพระครูประหลัดมานัทยานะมานโส ที่เคยแนะนำ
พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ว่าถ้าคิดถึงน้องชมพู่ให้ปลูกต้นชมพู่ดูสิ
แล้วก็ดูความเติบโตของต้นชมพู่นี่ค่ะเป็นตัวแทนของน้อง
วันนี้ทีมข่าวไปเจอกับหลวงพ่อนิ้งหน่องอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไปคุยกับหลวงพ่อว่าอยากจะให้หลวงพ่อลองดูให้หน่อย
นั่งทางในนั่งสมาธิดูให้หน่อยว่าคดีน้องชมพู่จะเป็นไปในทิศทางไหนยังไงได้บ้าง
พอไปถึงหลวงพ่อนิ่งหน่องก็เดินไปเก็บใบชมพู่จากต้นค่ะ
ปลูกไว้ในสำนักสงฆ์มานะคะแล้วก็บอกว่าวันนี้ตั้งใจจะกรวดน้ำให้น้องชมพู่
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ค่ะ
แล้วหลวงพ่อนิ้งหน่องสั่นกระดิ่งค่ะบอกว่าเพื่อสื่อสารกับดวงจิตดวงวิญญาณของน้องชมพู่
บอกน้องชมพู่ว่าตอนนี้ เจ้าหน้าที่ทำงานสุดความสามารถเพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีน้องชมพู่ไม่ต้องเป็นห่วง
ทีมข่าวก็ถามว่าทำไมหลวงพ่อนิ้งหน่องต้องสั่นกระดิ่ง
หลวงพ่อบอกว่าเป็นการช่วยเพ่งสมาธิ ไม่ให้ไปวุ่นวายกับเรื่องทางโลกหรือสิ่งรบกวน
ถ้าไม่มีเสียงกระดิ่งหลวงพ่อก็จะนึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก
ส่วนใบชมพู่เป็นใบไม้ที่ชื่อเดียวกันกับเด็กก็เลยมาถือไว้เป็นตัวแทนของน้องชมพู่
ซึ่งหลวงพ่อนิ้งหน่องบอกว่าใช้เหมือนกับฌาน สื่อสาร กับน้อง ชมพู่ อะค่ะ ก็ หลวง พ่อก็คิดว่าเรื่องราวก็น่าจะจบสิ้นลงนะ หรือใครจะมาสัมภาษณ์ก็ตามเนี่ยหลวงพ่อจะไปเด็ดลูกชมพู่มา แต่วันนี้
ลูกเดียว ในจำนวนกิ่งเนี่ย มีอยู่ลูกเดียวนะ ฉะนั้นอาตมาภาพก็จึงเอา คำว่าน้องชมพู่อยู่ในมือของหลวงพ่อแล้วกันนะ ก่อนอื่นที่โยมจะสัมภาษณ์หรืออะไรหลวงพ่อขอตรวจน้ำให้น้องชมพู่หน่อยนะ
ขอตรวจน้ำให้น้องชมพู่เขา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
สัพเบปุเรนตุสังขปาจันโท
วักกะลิงกะลัง อันนี้หมายความว่า ยัตถาแล้วก็เมื่อกี้นี้บังสกุลให้น้องชมพู่
แล้วก็ตอนที่สองเรียกว่ากลับชาติ
คือกลับชาติให้น้องชมพู่เนี่ยไปเกิด
ให้มีสมาธิโดยที่ไม่วุ่นวายกับเรื่องของทางโลกโลก
เช่นจะมีอะไรมารบกวนเสียงเนี่ยลูก
หลวงพ่อจะต้องใช้สัญญาณอันนี้
ญาณที่หลวงพ่อสัมผัสเนี่ยเกิดขึ้นจากการใช้สมาธิ
สมาธินี้เกิดขึ้นจากเสียงกระดิ่งของหลวงพ่อ
หลวงพ่อขาดเสียงกระดิ่งไม่ได้
ไม่ใช่ว่ามาโอ้อวดลูกเป็นอย่างนี้มานานแล้วลูกนะ
ถ้าไม่มีกระดิ่งนี้หลวงพ่อจะตอบอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเลย
แล้วเสียงมันจะเพราะมากเป็นจังหวะนะลูกนะ

ไอติมอย่างนี้ไม่เหมือนกัน
ตั้งยานอย่างนี้เพื่อเป็นสมาธิ
และให้นึกถึงน้องชมพู่ว่า
หากดวงญาณของน้องชมพู่ได้อย่างรู้
หลวงพ่อจะสั่นกระดิ่ง
คิดว่าเสียงกระดิ่งนี้คงจะดังไปถึงดวงวิญญาณของน้องชมพู่
ที่เป็นสื่อของหลวงพ่อนะ
พระนิ้งหน่องบอกว่าไม่ได้เหมือนกับสั่นกระดิ่งขายไอติมนะ
แล้วก็ต้องใช้แบบใช้ยานพิเศษเนี่ยนะคะ

นิ่งหน่องก็บอกว่าวันพระที่จะถึงนี้

เพราะวันพระจะมีพุทธศาสนิกชนทำบุญสวดมนต์กันเยอะ
ซึ่งน้องชมพู่ก็จะไปดนจิตดนใจให้คนร้ายมอบตัว
ถ้าพูดถึงเรื่องคนตาย ส่วนมากเรื่องใดก็ตามลูกที่มีความตายเกิดขึ้น
มักจะจบไม่เกินวันพระนะ

แต่นี่เรานึกถึงน้องชมพู่ในงานนี้น้องชมพู่ต้องตามเองแล้ว นะ
โดยน้องชมพู่คงจะโดนยานให้ ผู้กระทำผิดนั้น ได้มารับผิดด้วยตัวเอง

ส่วนคนที่พาน้องชมพู่ไปจนน้องกลายเป็นศพจริงแล้วไม่ใช่ว่าเขาไปก่อเหตุโดยที่ไม่มีใครเห็น
เพียงแต่ตัวที่เห็นคนที่เห็นเนี่ยเขาพูดไม่ได้เพราะสิ่งนั้นคือหมา

นี่ค่ะอันนี้พระนิ้งหน่องบอกนะคะอืม
คนที่เห็นคนร้ายนั่นน่ะลูกเอาว่าไม่ต้องว่าคนร้ายก็ได้ที่พาน้องชมพู่ไป

สุนัขนั่นน่ะเป็นผู้เห็นลูกนะ
แต่สุนัขเขาพูดไม่ได้ เขาจะทำยังไงล่ะลูก ครับ
ถ้าตราบใดน้องชมพู่มาหาเขาทั้งวิญญาณทั้งตัวเป็นๆเขาจะเห่าจะหอนนะลูกนะ
กับบุคคลใดก็ตามที่ได้ทำร้ายสิ่งที่ สุนัขเขารักเนี่ย เขาจะมีความรู้สึก งอนโกรธเกลียดมากนะลูกนะ พระนิ่งหน่องก็บอกว่าเชื่อว่าคนร้ายจะมอบตัวเองนะคะ เมื่อคนร้ายมอบตัว ครับ
อยากจะให้พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ดูแลต้นชมพู่ที่ปลูกอะค่ะให้ดีเพราะเหมือนกับเป็นตัวแทนของน้องชมพู่คอยเฝ้าดูต้นชมพู่เติบโตอย่างสวยงามนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ปลูกต้นชมพู่ไว้ที่บ้านแล้วตอนนี้นะครับ
เขาก็ดูไทยรัฐนิวโชว์เป็นประจำด้วยนะครับได้ส่งข้อความมาทางแฟนเพจของไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าต้องการบอกเบาะแสของคนร้าย แต่ว่าแฟนข่าวท่านนี้เนี่ยเธอบอกว่าเธอเป็นชาวกัมพูชานะ ค่ะ
ได้ส่งมาเป็นข้อความเสียงนะครับเพราะว่าเธอบอกว่าเธอก็ไม่สามารถเขียนพิมพ์อ่านภาษาไทยได้นะครับ
แล้วก็วาดรูปมาหนึ่งรูป เป็นรูปผู้ชาย ผมดกคิ้วหนา หน้ายาวแบบนี้นี่ วาดมาแบบนี้นะครับ
เธอบอกว่าจริงแล้วเธอไม่รู้จักน้องชมพู่แล้วก็ครอบครัวน้องชมพู่เลยนะครับ
ก็ดูแต่ข่าวผ่านทางไทยรัฐทีวีนี่แหละ อันนี้เธออ้างนะ บอกว่ามีอยู่คืนนึงช่วงที่นอนหลับ
เธอกลับฝันเห็นน้องชมพู่นะครับแล้วมาบอกเธอว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใคร
น้องชมพู่เนี่ยในฝันเนี่ยที่เธอเห็นนะครับเห็นคนร้ายเป็นผู้ชายทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิต
แม้ว่าจะไม่เห็นว่าทำร้ายแบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่ก็เห็นว่าน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตคามือของผู้ชายคนนี้
คนร้ายที่ก่อเหตุนะครับเธอบอกว่ามีคนเดียวนะลักษณะที่เห็นในฝันคือมีผิวสีดำแดงผมหนาหน้ายาวจมูกโด่งคิ้วดก
เป็นผู้ชายแบบนี้เธอยืนยันว่านี่คือเรื่องจริง เธอก็เลยส่งข้อความเสียง
หนูฟันแผ่นนะ หนูเป็นคนกัมพูชา
แต่หนูอะเคยดูข่าวครั้งหนึ่งแล้วก็หนูฝันไง
หนูฟันหนูเคยดูข่าวครั้งหนึ่งนานมาแล้วแต่นี่หนูฟัน
บอกว่าอ้าวไปเกี่ยวข้องอะไรกับโน่นหนูฝันเห็นน่ะ
เขาบอกว่าคนร้ายที่ทำน้องแล้วมีคนเดียว
เขาบอกว่าให้หนูเห็นหน้าชัดเลย
หนูเห็นหน้าชัดหนูจำหน้าเขาได้
เขาเป็นคนดำแดง แล้วก็ผมเขาหนามาก
แล้วก็คนนึงอะ คนนี้มันเป็นแบบวาสนะ
แบบ หน้าเขาอะ แก้มเขาเยอะ
แล้วก็จมูกเขาโด่งๆอะแต่ตัวหนูไม่เห็น
น้องเขาให้หนูเห็นแต่แต่หน้ากับผม
แต่หน้ากับผมเขาให้หนูเห็นแค่เสมอคอเอง
คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของพระอาจารย์เดือนชัยกันหน่อย
ก็เป็นที่รู้จักจากคดีของน้องชมพู่นี่แหละค่ะ
เริ่มต้นจากการออกมาบอกว่ามีนิมิตเห็นลักษณะของคนร้ายที่ก่อเหตุนี้
แล้วก็มีการพูดถึงตัวลงตัวเลขลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะคะ
แต่สุดท้ายก็มีคำสั่งให้ออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหารไป
ในรายละเอียดของคำสั่งอะค่ะนอกเหนือจากสาเหตุที่ว่าพฤติกรรมของพระอาจารย์เดือนชัยเนี่ย
ขัดต่อหลักพระธรรมวินัยเป็นเรื่องของการอวดอุตริ
มันมีประเด็นเรื่องของพื้นที่ที่ทำเป็นสำนักสงฆ์ในจังหวัดมุกดาหารด้วย
ทำให้วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่วัดถ้ำจานครูภูหินต่างที่จังหวัดมุกดาหารสิบห้าไร่นะคะ

ก็ไม่มีพระเดือนชัยและบรรยากาศก็เงียบเหงามีพระอยู่สองรูปมีสุนัขสี่ตัว
คือวันนี้เนี่ยค่ะนายสุรเดชอัครราชผู้มนุยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมุกดาหาร
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ยี่สิบนายนะคะไปติดป้ายยึดสำนักสงฆ์คืนนะคะ
ข้อความที่นำไปติดไว้มีข้อความว่า
พื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ป่าตามพรบป่าไม้ปี สองพัน
ห้ามมิให้ผู้ใดก่อสร้างแพ่วถางเผาป่าหรือเข้ายึดถือครอบครอง
ผู้ใดฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สองปีถึงสิบห้าปี
และปรับตั้งแต่หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และผู้ใดทำลายประกาศนี้ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายอาญา
ป้ายใหญ่แบบนี้เลยค่ะติดเอาไว้แบบนี้เลย
เพราะว่าพระเดือนชัยไปสร้างสำนักสงฆ์ในพื้นที่ตรงนี้โดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็เลยมีหนังสือจากคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารให้ออกจากพื้นที่
ให้ปิดสำนักสงฆ์จานครูภูหินต่างนะคะและคืนพื้นที่ให้กับทางป่าไม้
ส่วนกุฏิยี่สิบเอ็ดหลังต้องทุบต้องลื้อถอนหมดเลยนะคะ
พระสุนทรธรรมสุนทโรพระลูกวัดบอกว่าหลังจากพระเดือนชัยออกจากวัดออกจากพื้นที่ตรงนี้ก็ให้พระสุนทรดูแล
แต่พอเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาขอพื้นที่คืนพระสุนทรกับพระลูกวัดอีกหนึ่งรูปก็ต้องกลับไปที่วัดในบ้านเกิดนะคะ
พระเดือนชัยนี่ก็หายไปเลยนะฮะ ไม่เจอตัวเลยค่ะ
ก็มีลูกศิษย์ที่ยืนยันว่า ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้จะไปที่วัดที่นครนายก ที่เคยไปปลุกเสกพระเอาไว้นะครับ ใช่
คุณผู้ชมครับคดีของน้องชมพู่เราตามให้ต่อนะครับแต่ว่ารายละเอียดอื่นเพิ่มเติมเนี่ยเกาะติดอยู่กับเราก็แล้วกัน